เป็นญาติผมฆ่าตัวตายในห้องนั้นในห้องนั้นเลยในห้องนั้น
ก็เลยโทรถามผู้หญิงคนนี้ที่ผมนับถือแล้วเราจะช่วยเขาได้ยังไง
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าให้ญาติใส่บาทให้เท่านั้น จนมีประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งผ่านมาก็โทรหา น้าตาใส่บาตรยังใส่แล้วแล้วก็เสียงตัดไปวับ
เป็นเสียงผู้ชาย ขอบคุณนะ
ประมาณสามทุ่มครึ่งซีนสุดท้าย หางตาก็มองแล้วมองมองมองศาลน่ะ
เชอเบลเป็นนางเอก รูปปั้นอะ คือเชอเบลนั่งอยู่
อันนี้คือไม่ได้แวบแล้วนะ อ่า ไม่แวบแล้ว ชาเบลอยู่ข้างหลัง
อยู่กองแต่งหน้าอยู่ขนลุก ก็เดินผ่านเดินแล้วก็มอง
มองเลยนะมองแบบมองเลยไม่ไม่หลบตาด้วย มีต้นไม้ต้นหนึ่ง
พอเดินผ่านว้าผ่านต้นไม้ปุ๊บกลายเป็นรูปปั้นสีทองเหมือนเดิม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
วัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับทุกค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับ
ที่นี่เท่านั้นครับแล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน
อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเดือนนี้สถานีผีดุของเรานั้นยังคงความตื่นเต้นยังคงความเข้มขลังยัง
ความหลอนไว้เหมือนเดิมครับโดยเฉพาะวันนี้แขกรับเชิญของเราเห็นผมเดินออกมาไหมฮะหล่อเท่สู้เขาไม่ได้ครับ
เพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญของเรานั้นเข้ามาในทีมหล่อหลอน
เป็นคนที่ตอนนี้กำลังอยู่ในกระแสมีธุรกิจหมูกรอบแล้วก็เพิ่งปิดบ้านไป
หมาดเลยครับคงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับคุณอาร์ตพระสุทธิ์
เขาจะมาพร้อมกับประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นแขกรับเชิญคนแรกของสถานีผีดุของเรา
ที่มีเรื่องราวมาคุยกับเรายาวเหยียดเลยครับเทปนี้ทำใจเลยคุณผู้ชมครับ
เราจะเจอกันเกือบเกือบสองชั่วโมงกับสถานีผีดุในค่ำคืนวันนี้
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมเตรียมน้ำเตรียมขนมให้พร้อมไปพบกับคุณอาร์ตพระสุทธิ์กันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุนั่งหล่อๆอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เขาคนนี้เป็นนักแสดงมากฝีมือและยังเป็นเจ้าของร้านหมูกรอบในตำนานด้วยครับ

เป็นเกียรติมากยินดี มาก โอ้ยยินดีมากพี่ยินดีมากครับ
อันดับแรกขอแสดงความยินดีกับ

ขอบคุณครับผม ข่าวเลยเก่งมาก
จริงทำจริงถ้าพูดกันตามหลักเลยนะ

เขาเรียกอะไรช่วงคนเห็นผมทำมาหากิน
เลยอยากเป็นแรงบันดาลใจ เราก็เป็นกำลังใจ ไม่ได้อวดร่ำอวดรวยต้องบอก ก่อนไม่ได้อวดร่ำอวดรวยอยากเป็นแรงบันดาลใจให้ใช่ ครับ อืม
ที่ที่กำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัว

เป็นกำลังใจว่าเออดาราคนหนึ่งที่

แต่ในอีกภาพหนึ่ง

ก็เลยก็เลยลงเดี๋ยวอีกอีกเดือนกว่า

จริงเรื่องจริง นี่นี่คือผลจากการขยัน

ใครจะเห็นภาพของเขาก่อนหน้านี้

แต่เขาก็ทำหลายอาชีพ
ครับขายหมูกรอบบางคนบอกขายหมูกรอบจนรวย

คือทั้งหมดเลยคือมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงนะ
อันนี้แน่นอนว่ารสชาติต้องได้ด้วย
ถ้ารสชาติไม่ได้เนี่ยคนก็จะแบบ

เพราะฉะนั้นความกรอบเนี่ยสำคัญมาก

รายการอาหารนะครับผมตอนนี้ฮะจริงๆต้อง
จริงดีใจมากที่ทำให้กระแสหมูกรอบมันมามันบูม
มีร้านหลายร้านเลยครับที่ส่งมาขอบคุณผมว่าแบบ

แล้วก็ก็จะมีอีกหลายร้านที่แบบของเขาอร่อยของผม

มีมีมีมีดีใจด้วยที่ดีดีใจด้วยครับที่ทำอร่อยกว่า
แต่ว่าของเราก็จะมีที่ผมทำเป็นชิ้นนะครับ มันมี
มันมีสามสามสามประการที่ทำ

หั่นเป็นชิ้นแล้วมาสับ แล้วแล้วไปทอด

แล้วแต่มันจะมีหลาย texture ที่ทำ

เข้าใจเข้าใจ ขายดีขายดี ครับผม
นั่นคือในส่วนของสิ่งที่คุณอาร์ตทำอยู่
ครับแต่วันนี้เราจะมาคุยกันแน่นอนครับ
มันเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับ ครับ

ซึ่งหลายคนทราบอยู่แล้วว่า
คุณอาร์ตมีเรื่องราวความลี้ลับ
บางส่วนที่เคยอาจจะเคยถ่ายทอดไปแล้ว

อันดับแรกผมขออนุญาตถามก่อนว่า
ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับผี

ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เชื่อร้อยแต่ไม่งมงาย เต็มร้อย
เชื่อแต่ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าสารตรงนี้ผีมีผีไม่เชื่อ
ต้องพิสูจน์ต้องพิสูจน์แต่ถ้าพิสูจน์แล้วอุ๊ยอะเชื่อ

แสดงว่าตัวของคุณอาร์ตมีวิธีการในการพิสูจน์
มีเยอะแต่ก่อนชอบเล่นผีถ้วยแก้วชอบอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
เคยเห็นกระทั่งแบบ อันนี้ต้องต้องบอกทั้งรายการนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ
แล้วแต่วิจารณญาณส่วนบุคคลในบางเรื่องเคยพูดแล้ว
เพราะมันจะมีบางคนชอบมาพูดในโซเชียลว่า ทำไมชอบเล่าแต่ผีเรื่องเดิม
เออคุณครับ การเจอผีไม่ได้ไปซื้อกับข้าวนะครับผม

ฉะนั้นต่อจากนี้ไปห้าชั่วโมงเต็มครับเราจะมานั่ง

ถ้าเราพูดถึงเรื่องของ

เซนต์ก่อน แน่นอนว่าถ้าคุณอาร์ต มองเห็นผีสัมผัสอะไรได้เนี่ย เซนต์
เราจะเรียกว่าเซนต์ เซนต์เนี้ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงมัน ถ้าเล่าโดยละเอียดมันติดมาทางพันธุกรรม
แสดงว่ามี ปู่ อ่ามีมีมีพ่อใช่ไหม มีปู่ใช่ไหม พ่อของปู่อีกทีเป็นหมอผี อ่า อ่า
เป็นบรรพบุรุษ เป็นหมอเป็นบรรพบุรุษ เป็นหมอผีเป็นหมอผีเลย
หมอผีจริงๆ เลยเหรอครับ หมอผีจริงๆเลยซึ่งซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นมาสองร้อยปีที่แล้ว
อันนี้เป็นเรื่องเล่าในตระกูลที่ต่อมาต่อมาต่อมา
ปู่เนี่ยผมตัวใหญ่ไหมใหญ่ผมร้อยแปดสิบเขาบอกปู่ตัวใหญ่กว่าผมประมาณเกือบเท่านึง
เหมือนคนโบราณที่ตัวใหญ่คนโบราณตัวใหญ่ตัวใหญ่
แล้วปู่เนี่ยผมจะเรียกอะไรทวดคุณทวดดีกว่าเรียกคุณทวดเรียกคุณทวด
คุณทวดเนี่ยแต่ก่อนในสมัยก่อนในสมัยก่อนเขาบอกว่า หัวบ้านผมอะไม่เคยแตกเลย
เหมือนเขาคุ้มกระลาหัวไว้ไม่เคยแตกเลย
จนเริ่มสมัยก่อนของขลังมีจริงเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนของขลังมีจริง
สมัยก่อนมันจะไม่มีขื่อไม่มีคานไม่มีตึกสูงไม่มีการขับรถลอดใต้สะพานลอย
หนังเหนียวมีจริงไหมจริงลุงผมเนี่ยลุงรัฐเนี่ยลุงลุงรัฐลุงรัฐเนี่ย
สักสัก สักทั้งตัวเหลือแค่เนี้ย เขามีเอามือรับมีดอย่างนี้เลยนะไม่เข้า
แต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยเขา บอกว่าเวลานักเลงนักเลง ผมเชื่อสมัยก่อนสมัยก่อนมีมี
เขาเรียกนักเลงตีกันอะ ถ้าแมงวันกินเลือดได้แพ้ อืม
เลือดต้องไม่ตก นั่นแสดงว่าไม่เหนียวนั่นแสดงว่าไม่เหนียวมันติดจากพันธุกรรมโครโมโซมมา
ครับ แล้วมันก็มาเริ่มเริ่มออกฤทธิ์กับตัวผมอะประมาณอายุสิบกว่าสิบ สิบสองสิบสาม
แต่เราได้ยินเราได้ยินเรื่องพวกนี้ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก
เช่นเช่นการฝังตะกรุดผมฝังตะกรุดตรงนี้ฝังตะกรุดฝังเข็ม อืม
ฝังเข็มฝังเข็มเพราะอะไรเพราะว่า เอ่อมันเป็นเขาเรียกเข็มกันภัย อืม
ลุงผมคนหนึ่งเคยเคยเป็นในพลที่ไปรบลาวเวียดนามเขมร เขาฝังไว้ตรงขา
ผมก็มีขาผมมีหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ห้าหน้าผากหกตะกุดเจ็ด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

มือเนี่ย แล้วก็ลูบปึ๊ดเข้าไปเลย อุ้ย เข้าเลยนะ โดยที่แบบ
เข้าได้ไงวะ อืมเรารู้สึกว่าเข้าไหม เข้าพี่ก็รูปอย่างเงี้ย

ไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรเลย อืม
จนผ่านไปสิบกว่าปี

ตอนฝังเล่มตอนฝังหนึ่งสองสามสี่อันนี้คือวันเดียวเลยนะเก้าเล่มหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใช่ไหม
จริงมันต้องสิบเอ็ด แต่ฝั่งเราตั้งใจไว้แค่
มาตรงนี้เริ่มเข้าเข็มแรก เข็มสองเริ่มต้องใช้ครีม อืม

พอเข็มสามคราวนี้เนื้อเริ่มยู่อย่างนี้แล้ว

พอเข็มสี่เนี่ยบอกเลยบอกตัวเองอะบอกกับกับตัวเองอะ

เขาก็ถามแบบทำไมไม่เข้า

พอเข็มสุดท้ายก็แบบยันแบบอย่างนี้แล้วอะ

แหลมเหมือนกันเลยดันไม่เข้า
บอกบอกบอกกับข้างในเราอะ

เพราะเราตั้งใจมาแค่นั้น

เหมือนเป็นคนที่แบบไม่เชื่ออะไรพวกนี้ด้วยนะ

เวรกรรมเชื่อเชื่อมากเชื่อมาก

เอาไว้ปกปักคุ้มครองเรา

ต้องคงกระพันต้องเหนียว ไม่ไม่ได้คิดว่าจะต้องหนังเหนียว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

นั้นเหรอ แล้วก็เอ้า อืม
ไม่มีคำตอบก็เห็นก็ตั้งแต่นั้นก็เลยเห็น ครั้งแรก นั่นคือครั้งแรกเลย
เปิดเนธตัวเองเลยว่าเห็นแล้วใช่
ผมว่ามันเหมือนมันเหมือนจูนวิทยุอะ

ครั้งที่สองก็จะเห็นเรื่อยมา

เห็นเป็นลูกกอมบอลสีขาวๆเป็นแบบ

บอลผ่านปุ๊บแล้วก็แบบอะไรวะ

ก็จะเห็นเรื่อยมาก็อย่างที่บอกพี่แจ๊คว่า
ก็จะหาวิธีพิสูจน์ว่า อืม
บ้านผีมีจริงเปล่าวะ ก็ไปก็เจอหลายครั้ง เจอเจอหลายครั้ง เจอกระทั่งแบบ เจอกระทั่งแบบเหมือนผีถ้วยแก้วมันต้องเล่นมัน ครับ อืม
ต้องเล่นแบบสี่คนประกบอย่างนี้ใช่ไหม เพื่อนคนหนึ่งมันกลัวมันเอามือออก มันเอามือออก เราก็บอกชิบหายแล้วไงวะ โอ้ยไม่ได้

ต้องเอาเอาธูปปักกลางแก้วแล้วค่อยเปิดแก้ว
ไปที่บอกค่อนข้างสรรหาอยู่สนามม้าค่อนข้างสรรหา

คือเวลาเราเราจะเล่นผีถ้วยแก้วเราต้องเอาควันอึ๊บแล้วออกเลยฮะ

เปิดแก้วเป็นมือขึ้นมาอย่างเงี้ย

เป็นรูปมือเลยเป็นมือเลยเป็นมือเป็นควันรูปมืออย่างเงี้ย

เรื่องนี้มีคนมีพยานสามสิบคน
มีพยานสามสิบคนเห็นกระทั่งแบบ

เราตั้งขวดเบียร์ไว้กลางบ้านล้างอะ

รถชนตายได้ประมาณมาสามวันอะไรอย่างเงี้ย

จุดบุหรี่ให้บุหรี่อะปกติจุดแล้วเป็นไงถ้าจุดไปเฉย มันก็จะแค่มันก็ไม่มีไฟวาบวาบมันก็จะควันก็ลอยทิ้งไปวาย ไม่มีลม วาบ วาบ และที่แปลกคืออะไร
รู้ป่ะ ไอเนี่ยชอบดูดบุหรี่ครึ่งตัวแล้วทิ้ง แม่งครึ่งตัวปั๊บแม่งปัดทิ้งเลย งงป่ะไอเนี่ยชอบดูดอ่า เออ
ครึ่งตัวนิสัยมันอะชอบดูดบุหรี่ครึ่งตัวแล้วก็ทิ้งพอวาบครึ่งตัว

เอาเต็มแบบที่เต็มจริงๆเลยคือคือคือตา คือตาตา
ที่ แม่แม่เป็นคนอุบล
ตาเนี่ยจะเป็นจะเป็นทหาร

ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดอะเสียตอนแม่ประมาณสิบห้าสิบหกแม่มามีพ่อตอนสิบเจ็ด มีลูกตอนสิบเจ็ดมีผมตอนประมาณยี่สิบกว่า
ก็ตอนนั้นเข้าวงการแล้วเข้าวงการแล้วแต่คนต่างจังหวัดอะ ยายจะรักผมเป็นพิเศษ เขาก็รักหลานทุกคนแหละ
แต่คนต่างจังหวัดอะหลานมีชื่อเสียง เขาก็จะไปเชิดหน้าชูตาเขาด้วย
ไปเชิดหน้าชูตาเขาอะไรอย่างเงี้ยไปเชิดหน้าชูตาซึ่งชอบไปหายายยายใจดีอะไรอย่างเงี้ยชอบไปหายาย ก็วันหนึ่งก็เหมือนเรานอน
สมมุติว่าตรงนี้คือหน้าบ้านตรงนี้หน้าบ้านตรงนี้หลังบ้านตรงนี้หลังบ้าน ตรงตรงหลังบ้านจะมีเสาต้นหนึ่งจะมีเสาต้นหนึ่ง
แล้วหลังบ้านก็จะมีประตูครัว แล้วเราอะนอนอย่างนี้ อะ ครับ นอนอย่างนี้ เออพอนอนอย่างนี้เสร็จก็จังหวะที่นอนอย่างเงี้ย
ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดทหาร
เลยใส่หมวกใส่ชุดทหารแบกเป้ ครับ
ตรงนี้มีเสาใช่ไหม ครับ เขาเดินเดี๋ยวทางนี้
แทนที่มันจะทะลุไปทางนี้แล้วก็ไปฮะ เปล่า อ่า

หายเข้าไปในเสาเฉยเลย เราก็แบบ

ตาใส่ชุดอย่างนี้เป็นชุดชุดในพระ

ภาคสนามตาเป็นครูฝึกภาคสนาม อ๋อครับ

ทำไมตาไม่เห็นทั้งที่ไม่เคยมีใครเห็นเลย

ว่าหลานเหมือนหลานหลานรักมา

มาสัก ห้าหกปีแล้ว ครับ

ฮะ คราวนี้เดินผ่านประตูครัวปุ๊บ ครับ

อันนี้ผมก็ยังคิดอยู่ว่าเหมือนตั้งใจเดินให้เห็นเหมือนตั้งใจ

เห็นตาอีกแล้วเขาก็บอกเอ๊ะทำไมเห็นไม่

ไม่มีใครเคยเห็น ไม่มีใครเคยเห็นตาเลย

เอาจนจะกลับจนจะกลับเดี๋ยวแล้วก็เรื่องเนี้ยในที่ผม
เล่าเนี่ยจะมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเกี่ยวข้องเป็นผู้หญิงที่ผมนับถือเป็นผู้หญิงที่ผมนับ
ถือแล้วผมจะมีคนนี้ของจริงแล้วแล้วที่ผมบอกว่าเวลาผมจะเชื่ออะไรผมต้องพิสูจน์เยอะ

ใครจะไม่เชื่อแล้วแต่มันจะมีผู้หญิงคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องตลอด
เพราะผมรู้จักเขามาประมาณสิบห้าปีแล้ว

จะกลับบ้านแม่ก็เลยบอกว่า

อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าย่ายายก็ไม่อยู่แล้ว

เพราะปกติแม่จะกลับไปหายาย

พอขึ้นไปปุ๊บตรงนี้จะมีห้องหนึ่ง
ตรงนี้ห้องหนึ่งตรงนี้จะเป็นห้องเล็ก

ตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องใหญ่ใหญ่

เข้าไปก็จะเป็นห้องเก่าๆไม้ๆมี

ตารูปตาเขาจะอยู่ใต้หน่อยอ่าเป็นพระวาง ตรงนี้ก็จะเป็น

คนหนึ่งอะ ร้อนลนมากเลย

ฤษีใจเย็นอะฤษีใจเย็นเย็น

สัมผัสได้จริงแหละว่าว่า

ก็ห้องนั้นไงห้องที่ตะตาย

เขาเป็นติดโรคติดต่อมา

หรือเรา รู้สึกเองวะ
ก็เลยโทรถามผู้หญิงคนนี้ที่
นับถือ เอ่อเมื่อกี้อาร์ตขึ้นไปหาตามา

ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ตายด้วย ล้างห้องน้ำไม่ได้ผูกคอตายนะ
ป่ะ ก็ เออแต่นะตายด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก่อนเนี่ยผมจำผมจำผมจำ ครับ

ธีนี้แน่ ญาติตายตายด้วยที่อะไรรู้ป่ะ ถ้าถาม

ก็อุ๊ย คืออะไรวะอ้าวแล้วอีกคนน่ะ เป็นผู้
ชายรูปร่างอย่างนี้อย่างนี้ คือตา

ตาเป็นทหาร อ่า

คิดว่ายังต้องชดใช้กรรมอยู่

แกรนแล้วทำบุญยายทำบุญให้
แล้วแต่คนนี้เพิ่งฆ่าตัวตายไม่กี่ปี

ยังวนเวียนไหว้ตายเกิดกับการที่เขาร้อนลนอยู่
เราก็ถามอะแล้ว แล้วเราจะช่วยเขาได้ยังไง อืม

ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าให้ญาติใส่บาทให้เท่านั้น

ก็ที่บ้านจะมีชื่อผู้หญิงชื่อน้าตาเป็นเป็นเป็นอาเป็นน้าเป็นน้า
น้าตาใส่บาทนะพระตอนนี้มันทรมานอะไรอย่าง

ก็ ใส่บาตรให้อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
ก็จะโทรถามทุกวันน้าตาเป็นไงใส่บาตรย่างตอนเช้า
เออใส่แล้วแล้วแต่ใส่บาทยังอะไรอย่างเงี้ย
จนมีประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งผ่านมาก็โทรหา
น้าตาใส่บาทยังใส่แล้วแล้วก็เสียงตัดไปวับ อืม
เป็นเสียงผู้ชาย ขอบคุณนะ
อุ้ย ในโทรศัพท์เลยเหรอ?
ในโทรศัพท์ แล้วก็หายไป แล้วก็เป็นเสียงน้าตากลับมาเป็นเสียงผู้หญิง
หน้าตาคือผู้หญิงเป็นเสียงผู้หญิงกลับมาก็
น้าตา อยู่กับใคร ตอนนี้อยู่กับใคร อยู่คนเดียว
เมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้ชายขอบคุณอาร์ต
ตะเสียงแบบนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมใช่
เขามาขอบคุณอาร์ตอาร์ตก็เลยโทรหาผู้หญิงคนที่อาร์ตนับถือว่าครับ
เมื่อกี้อาจได้ยินแบบนี้เป็นคนมาขอบคุณแบบนี้
เขาดีขึ้นแล้วเขาไม่ได้ทรมานแล้ว
คือดีขึ้นในที่นี้ก็คือได้รับ
ได้รับผลบุญเยอะขึ้นแทนที่เขาจะทรมานไม่มีใครคิดถึงเขาก็
ก็กลายเป็นว่า ดีขึ้นแต่ก็ยังต้องวนเวียนกับการฆ่าตัวตายอยู่แบบนั้นอยู่
ต้องรับกรรมอยู่อย่างนั้นอยู่ ใช่นั่นแหละ
โอ้โหนี่คือเรื่องของญาติที่ที่อยู่ที่บ้าน

ทีนี้ผมได้ยินมาอย่างหนึ่งว่าเซนต์ของอาร์ตนะครับ
บางทีเนี่ย พูดแล้วอาจจะฟังแล้วดูแปลกหน่อยนะคุณผู้ชมนะ
มันมาทางสื่อ ครับ โซเชียล ครับมือถือ ใช่ ยังไงอะ
ก็อย่างเรื่องนี้แหละอย่างเรื่องเนี้ย
จริงๆมีคนเคยมีคนเคย ผู้หญิงคนนี้แหละมีคนเคยบอกว่า อาร์ตจะเป็น อาร์ตจะเป็นคนช่วยคนได้ ครับ
ไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนทุกวันนี้

ยังมีเที่ยวบ้างน้อยมากคือเหลือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ยังแบบเอาไปทริปขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวต่อ
แต่ถ้าเที่ยวกลางคืนเดี๋ยวนี้ไม่เที่ยวเลย ไม่เที่ยวเลยพี่เที่ยวมาประมาณสิบปีแล้ว อืม ครับ
ก็หันมาสวดมนต์แต่ว่าพอพอเรา อยากจะมี เขาเรียกอะไร ทรงเหมือนคนทรงเหรอคล้ายๆคนทรงคล้ายๆ คล้ายๆคน ทรงแต่ อืมอืมอืม
แบบไม่ได้แบบคนทรงขนาดนั้น ต้องประพฤติดีกว่านี้หมายถึงดีกว่านี้หมายถึงว่า
ตอนนี้เขาบอกว่าตอนนี้ก็ดีแล้วแต่แค่อาจจะต้องรักษาศีลมากกว่านี้หรือหรืออะไรอย่างเงี้ย
ประมาณเนี้ยผมก็บอกว่าผมไม่อยากเป็น ผมไม่อยากเป็น ยังไม่อยากเป็นผู้วิเศษ ไม่อยากเป็นถึงขั้นนั้นไง
ยังอยากเป็นอาร์ตพระสุทธิ์ที่ดูแลพ่อแม่อยู่เมื่อไหร่ที่พ่อแม่ไปจากโลกนี้แล้ว
แต่ผมก็บอกนะ ถ้าทำให้พ่อแม่ผมเป็นอะไรผมไม่เอาเลยนะ อย่านะ
ไม่ใช่ว่าจะมาใช้วิธีการตัดบอกว่าอ๋อถ้าอยากเป็นใช่ไหมแต่ให้พ่อแม่ไปก่อน
ถ้ารู้ถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เอาเลยนะอย่าคราวนี้อย่ามาใช้ร่างผมเลยไม่เอาเลยนะเอออะไรอย่างเงี้ย ก็
ก็เหมือนอารมณ์ว่าเขาอยากสื่อกับเราแต่เขาทำอะไรไม่ได้ ก็จะมีอย่างเงี้ยขอบคุณนะในโทรศัพท์ อ่า
หรือถ้าวันไหนถ้าวันไหนไม่สวดมนต์นานผมจะสวดมนต์อาทิตย์หนึ่งสองวันสามวันนั่งสมาธิก็ต้องมีสี่ห้าสิบนาที
ต่อหนึ่งครั้งที่นั่ง ครับ ก็เดี๋ยวก็จะเป็นบทสวดมนต์เด้งขึ้นมาแล้ว ในบทที่ผมสวด
เด้งมาจากไหน เฮ้ย เออ เออ เด้งมาจากโทรศัพท์ จริง ๆเด้งมาจากโทรศัพท์
แล้วก็ แล้วก็อุ๊ย คิดในใจไม่ได้พูดนะ บทนี้เลยที่เราสวดประจำถูกไหม
เกินไปอันนั้นเกินไปเราไม่ได้พูดบอกโอ๊ยช่วงนี้ยังไม่ได้สวดมนต์เลย
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็จะมีเด้งขึ้นมาบทสวดมนต์อ่านั่งสมาธิได้อะไรนะ
แล้วก็อุ๊ย ก็จะไปนั่ง เออพักนี้ผมจะทำ พระอาจารย์สอนว่า
บุญมันมีหลายอย่างผู้ชายบวชแล้ว ต่อไปก็เพื่อนเป็นพวก กรรมฐาน
กรรมฐานทำแล้วเริ่มทำมาประมาณสิบปีแล้วทานบารมีทำอยู่เรื่อย
ตอนนี้ก็ทำเกือบครบก็ตอนไหนไม่ได้ให้ทานบ่อยก็ บริจาคนั่นบริจาคนี่
แต่จะเป็นสิ่งที่ผมเป็นสิ่งที่ผมทำอยู่แล้วนะไม่ได้แบบอยู่ดีไปอะไรอย่างเงี้ย

แต่เขาไม่รู้ว่าจะจะสื่อกับเรายังไงไง
ก็เลยใช้วิธีการนี้ดูมันง่ายสุดแล้ว

ดีกว่ามาแบบปฏิหารจ๋าไปเลย
มันก็จะดูแบบ เออเดี๋ยว
คนอื่นจะมองว่าอาร์ตก็เกินไปอะไรอย่าง

อันนี้เราเป็นเอาเป็นว่าเรารู้ตัวเองว่า

สิ่งเหล่านี้เขาพยายามติดต่อสื่อสารเราอยู่

สูบกัญชากับกินขนุน

เดี๋ยวรู้จักเทพองค์นี้เดี๋ยวซึ่งเทพองค์นี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะ

เทพองค์นี้หนูไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยมีคนรู้จักนะ
อะไรอย่างเงี้ยไม่หนูรู้จัก

ไม่ใช่พี่เขาชอบขนุนกับกัญชา

ผมก็เลยไปทำให้เขาเอาซื้อมาไหว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย

บางทีเราฟังเรื่องพวกนี้นะบางคนจะบอกว่า

แล้วผีมาหลอกทางโทรศัพท์ทางโซเชียล
คนก็จะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ผีเขาพัฒนาขนาดนั้นเหรอ

เขาเพียงแค่อยากจะสื่อสารกับเรา

ต้องมีเอะนะ เอ็ง ติ๊งติ๊งเราต้องติ๊งด้วยตัวเรา เองก่อน

ถ้าเราไม่ได้เราไม่ได้ทำบทสวดคือสวดมา

แต่บทสวดอุ๊ยเออกูไม่ได้ทำเลยว่ะ

ทีแน่นอนครับเรื่องในกองถ่าย

บ้างไหมที่เฮ้ยกองเนี้ยไป
โดนผีหลอก มี มีอยู่มีจริงๆมีอยู่

จังๆเลยนะมีประมาณสองสามเรื่องที่แบบ
ล่าสุดเนี่ยผมถ่ายของช่องแปดอยู่
พิศวาสข้ามภพ เรื่องเนี้ย ถ้าเคยเคยดูก๊อบลินน่ะ
ก๊อบลินกงยูเล่นอะที่เป็นกงยูเล่น
เหมือนกันเลยเนื้อเรื่องเหมือนกันเลยแต่กลับกันว่ากงยูรอ
รอนางเอกแต่เรื่องนี้นางเอกรอพระเอก อืม
ตายด้วยการโดนฆ่าอยู่ใต้ต้นตะเคียน อืม
แล้วก็เลือดเนี่ยไปอยู่ใต้ต้นตะเคียนเติบโตมาอีกสองร้อยปี
ผมกลับมาเกิดนางตะเคียนฆ่าตัวตายยังต้องวนเวียนวนวนว่ายตายเกิดอยู่ที่เดิม อืม
เรื่องราวประมาณนี้เรื่องราวประมาณนี้ก็ เอ่อ
เราถ่ายที่วัดที่อายุทยาวัดเก่า
เรื่องนี้เกี่ยวกับนางตะเคียน อืม เราก็ถามว่าพี่ไปถ่ายดงไปถ่ายไปถ่าย
ไปถ่ายที่ต้นยางไม่ได้เหรอ เออทำไมต้องไปถ่ายดงตะเคียน เออ
แล้วบอกไม่ได้มันไม่เหมือน เราก็แบบ กูต้องเจออะไรแน่ๆเลย
เจอจริงในเรื่องอะ วัดอยู่นี่วัดอยู่นี่ตรงนี้จะเป็นสะพานเล็ก
ตรงนี้จะเป็นคลองประมาณสามเมตร วัดอยู่นี่ซึ่งต้องเดินข้าม ครับ

ตรงนี้ ในจังหวะที่ กองอยู่นี่เราก็เดินข้าม กลางวันเดินข้ามมาข้ามมา หางตาเนี่ยจะเห็นตลอดเลยว่า รูปปั้นสีทองเนี่ย เป็นคน สมมุติพี่เป็นรูปปั้นใช่ ไหมพอหันตาแบบ อะเป็นทองเหมือนแล้วเป็นทองแล้ว เอืม อืม ครับอ่าอ่าอ่าแต่แว็บนี่คือจะเป็นคน อ่า ป็นคน เป็นคน กลางวันเนี่ยสองรอบ ก็หันแบบอุ๊ย ก็ไม่มองนะก็ไม่กล้ามองนะ อืม
รู้แล้วว่าต้องแบบอะไรสักอย่างอะรู้แล้วว่าต้องอะไรสักอย่างแน่นอนแล้วก็แบบ จนตอนซีนสุดท้าย ซีนสุดท้ายประมาณสามทุ่มครึ่งซีนสุดท้ายซีนนั้นอะ ผมต้องจูบกับนางนางตะเคียนใต้ จูบกับผีนะ ในเรื่องคือจูบกับผี เดินข้ามมา หางตาก็มอืม ครับ องละมองมองมองศาลน่ะ มอง คราวนี้เต็มตา
รูปปั้นเชอร์เบลเป็นนางเอก รูปปั้นอะ คือเชอร์เบลนั่งอยู่ขนขนลุก ขนลุกขา ขาขา ลุกเลยอืมอืมอืมอืม
อันนี้คือไม่ได้แวบแล้วนะ อ่า ไม่แวบแล้ว จังหวะเดินผ่านเดินเดินข้ามสะพานเนี่ย ครับ
โอ้โหคราวนี้เต็มตาเลยคือตั้งใจมองเลยอะ ชาเบลอยู่ข้างหลัง
อยู่กองแต่งหน้าอยู่ขนลุก ก็แบบเชี่ย ชัวร์ ใช่แล้ว อืม อืม อืม
เขาเหมือนเขาจะรู้สึกเหมือนแบบ กูมีนะอะไรเงี้ยกูมีอยู่จริงนะก็เดินผ่าน
เดินแล้วก็มองมองเลยนะมองแบบมองเลยไม่ไม่หลบตาด้วย มีต้นไม้ต้นหนึ่ง พอ อืม
เดินผ่านว้าผ่านต้นไม้ปุ๊บกลายเป็นรูปปั้นสีทองเหมือนเดิม แต่ก่อนหน้านั้นคือเห็นยื
นั่งเลยเป็นเชอร์เบลเป็นเชอร์เบลนั่งเลยแล้วมองมาที่ผมด้วย มองมาที่ผมด้วย
มองมาเลยอะคือมองมาเลยแล้วก็แบบ จนเดินผ่านต้นไม้วับกลายเป็นรูปปั้นสีทองเหมือนเดิม
แล้วมัน มันดีปะล่ะ ก็ถามว่าดีไหมก็ดีแต่ในอีกมุมนึงคืออืม
เขามาเตือนอะไรเปล่าวะเพราะตอนกลางวันอะคุยเล่นอะไรกันก็ไม่รู้อะ
คุยบ้าคุยบอคุยทะลึ่งตึงตังกันอยู่ตรงนั้น หรือบอกว่าคุยทะลึ่งตึงตังกันบ้าง ในกองเวลาเล่นกันอะ
เราก็เลยแบบไปถึงหน้ากองแล้วก็ผมก็ปกติก็จะคุยเล่นใช่

อยู่ดีๆก็แบบอยู่ดีๆก็ นิ่งอะ แต่เราก็ไม่บอกไม่พูด
ก็มันรู้มันรู้กัน
มันรู้กันว่าผมมาต้องเจออะไรสักอย่าง อืม

เออ เล่นซีนนี้ให้จบก่อน
แล้วออกจากเนี่ยขอเข้ามาเขาด้วยนะทุกคนเลย
พอแจกเสร็จขอแจกทูบไหว้กันทุกคนเลย
พอเดินออกมาจากกองก็เลยมาบอก
เขาก็ถามผู้กำกับเดินมาพี่ไอ้มีอะไรอะพี่ไอ้มีอะไรอะ
เมื่อกี้ รูปปั้นอะคือเชอร์เบลนั่งอยู่เลย
แล้วพอแป๊บหนึ่งเดินผ่านต้นไม้ก็หายไป

ผมมาเซตศาลอะแล้วผมก็ต้องแบบใน
ในเรื่องเขาต้องไปนั่งต้นใต้ต้นตะเคียน เออนั่งอยู่บนใต้ต้นตะเคียน
รถสตาร์ทไม่ติดครับพี่อาร์ต อืม แล้วไงต่อ ก็ไม่รู้อะ
สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด แล้วทำไง ผมก็ไม่รู้ทำไง
ผมก็เลยเดินเข้าไปที่เดินเข้าไปเซ็ตแล้วก็ยกมือไหว้เขา
แล้วพอเดินออกมารถก็สตาร์ทติดครับ อ่าอ่า อ๋อสตาร์ทไม่ติดหลังจากที่
ปีนขึ้นไปบนต้น เอาจริงผมผมก็ไม่กล้าปีนนะ มันต้องปีนอะพี่
เขาเป็น prop อะเขาเป็น prop อะ เขาต้องทำไง เสี่ยงเหมือนกันนะ
เขาต้องทำไงก็ขึ้นไปขอขมาไงคือในสิ่งที่ผมก็เข้าใจ
คือผมจะบอกอย่างงี้ว่า สิ่งลี้ลับอะ อ่า พูดง่ายกว่าคนอีก อืม
บอกไม่คือไม่บอกอย่าคืออย่าน้อยคนมาก ที่จะพูดไม่รู้เรื่อง อืม
ที่แบบ ผีเข้า มีก็ พี่คนกวนประสาทยัง มี เลย นึกออกปะแต่ก็ มีนะ มีมี อ่า อ่าอ่าอ่าอ่า
คนกวนประสาทผีเขาก็มี ผีเขาก็มีไป ไป ล้างป่าชงประชา
ผีกวนประสาทก็มีเอออะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือที่บอกว่าเป็น
เหตุการณ์จัง จังๆเลยอันนี้ประสบด้วยตัวเองเลยจัง
เห็นเต็มเต็ม ใช่แล้วก็เรื่องที่สองก็คือตอนไปถ่ายบางระจัน อ่า
บางระจันเนี่ย เป็นละครประวัติศาสตร์อยู่แล้วนึกออกปะ
เป็นละครลึกจากสร้างจากเรื่องจริงอยู่แล้ว เอ่อผมเนี่ยอยากเล่นมากเลย
ไม่รู้ทำไมอยากเล่นเรื่องนี้มากเลย ก่อนหน้าที่จะเล่นผู้หญิงคนที่ผมนับถือเนี่ย
เขาก็สัมผัสได้ว่าแบบผมมาเคยเป็นพม่า อืม
เคยเป็นพม่ามาก่อน อืม แต่ความที่ผมมีเซนส์น่ะเขาบอกอาร์ตอะ
เคยเป็นคนปฏิบัติ เคยเป็นคนปฏิบัติมานานแล้ว
ปฏิบัติมาปฏิบัติปฏิบัติปฏิบัติมาเรื่อยๆจนมารอบแต่ผิด
ผิดศีลอยู่ข้อเดียว กาเม อืมอืม กาเม อ่า
ติดมาทุกชาติเลยอาร์ตถึงต้องยังอาร์ตถึงต้องยังมาเกิด อ่า
เขาเล่าให้ฟังนะอันนี้ต้องบอกว่าใครที่ฟังอยู่เขาเล่าให้ฟังนะครับ
ผิดศีลเรื่องกาเม ยังถอดเรื่องกาเมไม่ได้ ณชาตินี้ก็ยังถอดไม่ได้
อืม ไม่เขาบอกว่าห้ามผิดลูกผิดเมียคนอื่นเฉยๆแต่เรื่องแต่เรื่องแต่เรื่องที่แบบ
ไปมีมีเล็กมีน้อยอย่างเงี้ยโอเคแต่ใครที่แบบมีลูกมีเต้าแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้ อย่ายุ่งผิดผิดครูของจะเสียอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็
ไม่ทำมานานมากแล้วไม่ทำมานานมากแล้วอะไรเงี้ย ก็เขาก็บอกว่า
ทำไมเขาสัมผัสได้ว่าเป็นเป็นเป็นเคยเป็นพม่า ในสมัยนั้นอะไรเงี้ย
ตอนนั้นยังไม่เล่นบางระจันเลยนะ ยังไม่ได้เล่นเลยนะ
แต่ก่อนไม่ชอบให้เขาชอบให้ตัดแบบทรงพระเอกอะ
ทรงเหมือนรองทรงนิดๆแล้วก็แบบเสยได้อะไรได้อะไรเงี้ย

ต้องเป็นแบบจันหนวดเขี้ยวหรือแบบ

ทองเหม็นอะไรกับแบบเสยขึ้นเลย
เปล่าเล่นเป็นพม่าใส่วิกทั้งเรื่องเลย
ใส่วิก โพกผ้า ทั้งเรื่อง โพกผ้าด้วยนะ เออ เออ
พี่สุกด่าแล้วมึงจะตัดคันคัด เออ

มันก็ลิงก์กับอะอยู่ดีผู้หญิงคนที่ผมนับถือ
เคยเป็นพม่า แล้วผมก็ได้เล่นเป็นพม่าจริง
และเรื่องนั้นผมได้ตุ๊กตารางวัลโทรทัศน์ทองคำนะ
ดาราสมทบชายปีแห่งปี

ตอนถ่ายที่ผมวิ่งที่แบบคันนาหรืออะไรอย่างเงี้ย

โคตรอินหรือด้วยบัดดี้เป็นนุ่นศิลพันธ์

มันก็จะมีวันหนึ่งตอนถ่าย

เมื่อประมาณบางระจันทร์สิบปีแล้วมั้ง

ที่เขาห้ามไปโดนแสงจันทร์อะไรอย่างเงี้ย

เหมือนกระแสพระจันทร์สีเลือดมาแรกๆอะ

เพราะเขารู้ว่าเราเราพอมีอะไรอย่างนี้

ก็สวดมนต์กันแป๊บหนึ่งก่อนก่อนจะกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย

จังหวะที่กรวดน้ำก็จะมีพวกเต้ยพวกอะไรอย่างนี้

ประมาณสิบกว่าคนเลยกรวดน้ำขึ้นมา
อีทังเมยาตีนังโหตุอะไร

เป็นเสียงคนเดินรอบเลยรอบวง
เสียงฝีเท้าคนเลย เสียงฝีเท้าคนเลย

สวดกวดไป ก๊อบแคบก๊อบ

ที่ไงที่มันเป็นที่ เอ้ยที่ใช่

พอกรวดน้ำเสร็จไอ้เสียงก๊อบแก๊ปก็หายไป อืม

อันนี้ตอนนี้แล้วแต่วิจารณญาณส่วนบุคคลว่า
ใครที่อยู่อาจจะเป็นเสียงลมก็ได้

แต่มันไม่ได้มาจากวงมันมาจากข้างๆรอบเลย

อันเนี้ยที่ประสบกับกับกับตัวเองมาสองเรื่อง
ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีอยู่แล้วเวลาไปออกกอง

ซึ่งทำงานอยู่กับกองแฟนเก่า
ช่างไฟชอบโดนผีหลอก
ใช่ก็เขาเก็บไฟสุดท้าย

ที่นี้ เคยมีข่าว
ใส่ท้ายรถแล้วไปทิ้งในส่วนกลาง

ซึ่งบ่อนี้ดาราลงไปเยอะมาก
ลงไปเพื่อไปถ่าย อืม อืม ลงเพื่อไปถ่ายเยอะมาก ทุกวันนี้ก็ยังถ่าย
แล้วดาราเขารู้ไหมครับว่ามันมีประวัติมาก่อน บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้
บางคนรู้บางคนก็ไม่รู้ แต่ไม่บอกว่าที่ไหนแต่ดารา กลัวโอเคโอเค
ไปเนี่ยทุกครั้งที่ไปที่เนี่ย ถ้าดารารู้อะเขาจะจับมือกันไป อืมถ้าถ้ารู้กันเนี่ย
ถ้ารู้กันเนี่ยเขาจะจับมือกันไปเขาจะแบบไม่ค่อยแบบถ้าไปที่เนี่ย
ผมจะพกไฟฉายอันหนึ่งเลยติดตัวไม่ได้ใช้ไฟโทรศัพท์ด้วยเป็นแบบไฟไฟ ไฟฉายแรงสูงอะ
คือปั๊บให้เห็นเลยอะ คือไม่มีอะอุ้ยใช่บอกว่าอย่างเงี้ย มาเลยวับให้เห็นก็ไปแล้ว อืม ไม่มีมาลังเล
ไม่รอแล้วไป ก่อนแล้วไม่รอแล้วเออ อะไรเงี้ยก็ช่างไฟก็เล่าให้ฟังว่าตรงเนี้ยอา อาๆๆๆ
มันจะเป็นแบบส่วนกลางคือเป็นเบาะน้ำใหญ่ใหญ่ใหญ่
ปลาสวายตายมั่งอะไรมั่งมีกลิ่นน่งกลิ่นเน่าเป็นเรื่องปกติ
คือตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าแม่งกลิ่นเน่าจากปลาหรือกลิ่นเน่าจากศพหรือกลิ่นอะไร ครับ
ไม่รู้เลย ก็จะเป็นลานกว้างๆแล้วก็จะเป็นลานเหมือนลานหญ้า อืม
ลานย่านี่ก็ประมาณสัก ไร่หนึ่ง โดย ไร่หนึ่ง ใหญ่นะ
ก็ประมาณไร่หนึ่งกว้างประมาณไร่หนึ่ง
จังหวะที่เขาสายสาวสายไฟอะเขาก็แงะหน้าขึ้นมาเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ครับ
เขาเขาบอกเป็นผู้ชายนะซึ่งมาเล่าให้ฟังตอนหลังว่าเขาก็ยังไม่แน่ใจเป็นผู้ชายหรือมันน่าอย่างเงี้ย ครับ อืม
อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นไกลๆแล้วก็แบบ อุ้ย
แล้วก็ก้มหน้าอยู่ไกลเลยนะประมาณไร่หนึ่งอะประมาณเอาสักถ้าตีเป็นเป็นเป็นเมตรก็ประมาณสัก
สองสามร้อยเมตรอะ ก็สองสามร้อยเมตรอะประมาณนั้นเขาแบบ ก้มพอเงยปั๊บอยู่ตรงหน้าแล้ว ไกลไกล อุ้ย ตอนแรกอยู่ตรงนู้น
กำลังสาวปุ๊บกลับมา นิดเดียวอะเขาบอกเขาบอกปะหน้าแป๊บเดียวกะรีบสาวอะกะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอเงยหน้าเขาอยู่ตรงหน้าอย่า งนี้แล้วอะ เออเหมือนแบบ เหมือนjump scare มา

ไปสิจ้ารออะไรอะแล้วตอนนี้ช่างไฟเลิกทำไฟ

เป็นสถานที่ที่เอาไว้ถ่ายพวกนี้โดยเฉพาะเลย

ก็ที่บอกว่ามีมีลงข่าวเลยนะ
ฆาตกรรมที่ที่แท็กซี่เอาศพไปทิ้งเนี่ย

เพราะว่าที่นี้เขายังใช้งานอยู่

แต่ก็ก็ก็มีเจอบ้างไม่เจอบ้างแล้วแต่มันเป็นเรื่องปกติไปเจอในในป่งในป่า
ก็เจอกัน เป็นเรื่องปกติอยู่ที่แบบอย่างที่บอกย้อนไปตอนต้นจูนติดไม่ติดแค่นั้นเอง อืม อืม นั่นคือเรื่องเรื่องสถานที่นั้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าที่อาร์ตพูดตั้งแต่ที่แรก สถานที่กองถ่าย
ไม่เล่าแต่เรื่องเดิมเรื่องเดิม อยากฟัง อยากฟังจากปาก อยากฟัง เพราะว่าเรื่องนี้มันมันมันกลายเป็น ครับ

เป็นเรื่องแบบ ถ้าสำหรับผมเขา
คนที่อยากตามหรือคนที่อยากเจอ

ผมเรียกเรียกคนที่อยากตามแล้วกัน ก็
ก็มีมีโอกาสได้ไปถ่ายที่สะพานศรีสุราษฎร์ ครับ
วันหนึ่งก็ไปถ่ายสะพานศรีสุราษฎร์แล้วก็แล้วก็
ตั้งกล้องโกโปรขึ้นไปบนสะพาน
เราไปถ่ายรายการตั้งกล้องตั้งกล้อง

สะพานศรีสุราษฎร์เป็นสะพานที่เขาว่า
อันนี้ยังไม่แน่ใจข้อมูลเขาว่าเป็นสะพานที่สูงที่สุดในประเทศไทย
ยังไม่แน่ใจนะอันนี้ต้องบอกว่าคนที่ฟังอยู่ไม่แน่ใจ
ก็ใช่เออพอมองขึ้นไปโอ้โหแม่งสูงจริงเว้ย
สูงจนแบบมองเห็นทะเล

เป็นเหมือนอารมณ์ปากอ่าว เออเหมือนอารมณ์ ปากอ่าวใช่ ผมว่าสะพานนี้ผมเคยขึ้นไปที สูง สูง

สูงแบบน่าจะใกล้เคียงสะพานพระรามเก้ากรุงเทพอะ

ปรากฏดูในกล้องมันก็มันก็ดูเหมือนไม่ได้สูง
แต่ถ้ามองเป็นรถบรรทุกขึ้นเขาจะใช้แรงเยอะมาก

ก็ขึ้นไปก็ก็ผ่านถ่ายดงถ่ายโดรนถ่ายอะไรเรียบร้อยเสร็จ
ก็ลง ก็ลงมา
ลงมา hang out ต่อมากินมารีวิวร้านอาหารต่ออะไรต่อ
ก็ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่ง
ก็กลับมาโรงแรมโรงแรมที่
โรงแรมที่พักเนี่ยที่สุราชเนี่ยโรงแรมนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่
ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่ ขึ้นชื่อ รู้ รู้แต่เราแค่รู้ รู้ไหมก่อนไปพักอะ
สึกว่า เราแค่รู้สึกว่า
ไปกับกลุ่มนี้ตีสองต้องได้นอน
อืมไม่เป็นไรแค่นั้นไม่เป็นไร
ตอนนั้นนะเมาหลับ เมาหลับอยู่แล้วแต่ปกติเป็นคนไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเมาอะ
เต็มที่ก็กินนิดนึงเออเดี๋ยวก็คงมึนแล้วก็หลับ
แล้วก็แล้วก็เช้าแล้วก็ไม่ได้นอนก็แบบ

ก็ ตีหนึ่งก็บอกเฮ้ยประมาณตีตีหนึ่งเที่ยงคืนประมาณเนี้ย ก็บอก อืม

ก็บอกว่า เออเดี๋ยว
เออไว้รอบนี้คุณอาลีคุณคุณอาลีที่ผมนับถือไปด้วย อืมอืมอืม
บอกเออเดี๋ยวนอนเถอะ

ก็มันก็แยกย้ายไปนอนผมก็นอนคนเดียว

ทั้งที่ตัวเองเห็นนะแต่เป็นคนไม่กลัวไง
เป็นคนไม่ได้กลัวรับได้ก็เห็นแล้ว
อาบน้องอาบน้ำเสร็จก็จังหวะมานอนก็แบบ
ประตูห้องอยู่นี่ประตูห้องอยู่นี่ประตูเป็น ประตูเป็นปิดอย่างนี้
ปิดอย่างนี้เปิดปิดอย่างนี้อันนี้ออกจากห้อง
ก็จังหวะที่มันปิดก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนตรงนี้

อืมยืนแค่นี้เลยยืนแล้วก็มองเตียงอย่างเนี้ยเขายืน
ยืนแล้วก็มองเหมือนมองอารมณ์มองอย่างเงี้ย
ก็อุ๊ย อืม
ก็อุ๊ย อ่าอ่า
แล้วก็พูดว่า ขอนอนนะง่วง

ติก็ต้องมีเคยเคยไปที่หนึ่งที่เอ่อ

เหมือนกันเลยเจอเหมือนกันเลยตอนกลางวันด้วย
นอนปุ๊บมาอยู่ตรงหน้าอย่างนี้เลย ใน
ในใจในจิต อะนะมันอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยเออ

พลิกตัวกลับแวบกลับมาอยู่ด้านนี้

ขอนอนนะแล้วก็ หลับ
ตื่นมาอีกทีหกโมงกว่านาฬิกาดัง ครับ

ไอ้พวกนั้นบอก อาร์ตเล่าอะไรอะ อืม
ดีนะนอนคืนเดียว

ก็ไปข้ามไปสะพานข้ามไปแพห้าร้อยไร่ อืม

ปกติชอบเล่นน้ำชอบอะไรอย่างเงี้ย

แล้วตรงแพห้าร้อยไร่ตรงนั้นอะ ดีผมเคย โคตรสวย

มรกฏนี่คือไม่ได้แบบตะไคร่นะคือมองไปเนี่ยโอ้โห
สวย ยังไงก็อยากโดด แม่งเป็นแบบสวย
ยังไงก็อยากเล่นแน่นอนยังไงก็เล่นก็ไอ้

ก็ลงก็แบบ แม่งพายคายัก

ตอนแรกแม่งก็บอกโดดเลยอะ

ผมผมมาจำชื่อไว้พี่ต้นพี่ต้นหรือพี่อะไรวะสักอย่างหนึ่ง

เหมือนเลขาแพร่เจ้าของไร่

พ่อเขารถคว่ำ พ่อเขารถคว่ำ

ข่าวข่าวผู้หญิงโดดสะพานศรีสุราษฎร์ อืม ติ้ง

สองวันต่อมาเป็นสี่วัน

ไม่ใช่แหละต้องมีอะไรสักอย่าง

สมมุติว่าผมไปสะพานศรีสุรา

มีผู้หญิงโดดสะพานศรีสุราษฎร์ตอนหนึ่งมกรา

เพราะผมไปสะพานศรีสุราชตอนสี่โมงเย็น

ยืนอยู่ เห็นเลย

ก็อุ๊ยอะก็เดี๋ยว
ก็เลยส่งไปหาไอ้สามคนที่ไปด้วยกันว่า
เฮ้ย มึงได้ข่าวไหมว่ามีคนโดดสะพานศรีสุราษฎร์ ไม่ อืม

พวกเราอยู่กันนี่บินโดรนเดี๋ยวกูแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวกูเช็คฟุตก่อนเดี๋ยวกูเช็คฟุตอยู่
ผมก็เปิดก็เป็นคนตั้งกล้องบินโดรนเองไงก็เห็น ยืนอยู่บนโดรนก็เห็นอยู่ว่าเขายืนห่างผม
แล้วเขาโดดตอนไหนวะเขาโดดหลังจากที่เราลงแล้ว
แล้วก็เลยคราวนี้แม่งเดจาวูกลับเลย
แต่ในระหว่างที่เดจาวูกลับอะ
ผมรู้สึกว่ามีผู้หญิงอยู่กับผมตลอดเวลาเลยประมาณ สามสี่วันนี้
รู้สึกว่ามีผู้หญิงอยู่แบบเหมือนนั่งอยู่ข้างหลังเบาะคือหันไปก็แบบ อย่างเงี้ย

อ๋อผู้หญิงโดดตึกนี้นี้นี้นี้ โดดสะพานเออโดดสะพาน โดดสะพาน
โดดตึกโดดตึกโดดสะพาน คราวนี้แม่งเดจาวูกลับเป็นช็อตช็อตช็อตเลยอะ

คือทรงเดียวกับผู้หญิงคนที่โดดตึกเอ้ยโดด

ครับ ซึ่งแล้วก็เป็นชุดสีดำดำน้ำตาลน้ำตาลเป็นทึมๆอะ
เป็นทึมๆแล้วผู้หญิงคนนั้นอะใส่ชุดสีน้ำตาลโดดใส่กางเกงดำ ครับ แม่งก็เดจาวูกลับอีก วันที่ผมไม่ลงน้ำอะ อืม ผมรู้สึกว่ามีคนมองผมอยู่ในน้ำ
ที่บอกว่ามองไม่โดดดีกว่า
เออผมรู้สึกว่ามีคนมองผมจากในน้ำ

เหมือนมองมองมองแค่เขาก็มองสวนเราขึ้นมาอย่างเงี้ย
ผู้หญิงคนนั้นโดดน้ำตายอะ อืมอืม กระโดด

เราก็แบบไม่เล่น

ก็ไม่รู้อันนี้บอกไม่ได้บอกไม่ได้

จนพ่อเขารู้เรื่องอะจนพ่อเขาเริ่มมีสติอะ
เขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น

ก็มีผู้หญิงใส่เสื้อน้ำตาลมาโดดขวางรถเขาก็เลยหักหลบ

ซึ่งคืนที่เขาก่อนที่ก่อนที่ผู้หญิงคืนที่ผู้หญิงตายคนนั้นน่ะ
มีผมมีทีมงานสองคน
มีผู้หญิงคนที่ผมนับถืออยู่มีเจ้าของแพร่

ผมก็เลยถามผู้หญิงคนนี้ว่าอ้าวแล้วอยู่ดีไปแบบ

พ่อเขาคือคนที่จิตอ่อนที่สุดที่อยู่รายรอบคนเจ็ดคนนี้

ไม่รู้จะไปหาใครผมก็แข็ง พอ เออ

พวกนี้ก็มีผู้หญิงคนที่ผมนับถืออยู่

พ่อเขาจิตอ่อนก็เลยหักหลบ

ก็เหมือนอารมณ์แบบ

ผู้หญิงคนนี้อยู่กับผมประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง ก็ เดือนเลยนะ เดือนเลยนะ

ผู้หญิงคนนี้เดินผ่านตลอดเลยประมาณเดือนหนึ่ง

พี่ต้นคนที่คนที่พ่อรถคว่ำอะ

แม่งประจวบเหมาะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้

ถ่ายรูปคู่กับผม ผมก็คิดว่าแบบ

ซึ่งผมจำผู้หญิงคนนี้ได้ด้วย
ว่า ผู้หญิงคนนี้ถ่ายกับผม

ผมก็ถามหรือผม

คือผู้หญิงคนที่โดดน้ำตายผมฮะ

ว่าผู้หญิงคนนี้โคตรชอบผมเลย

ชอบเจอพี่อาร์ตตัวสั่นยืนตัวสั่นเงี้ยไม่กล้าถ่ายเจอผมเจอตัวสั่นเงี้ย

ขอก่อนก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นเดือนเดียว

เขายังพูดเลยว่าเมื่อไหร่พี่อาร์ตมาสุราชมาหาหนูอีกนะคะ

เหมือนเหมือนอารมณ์จิตสุดท้ายเขาอะ

เขายืนอยู่ที่ผมบอกไงเขายืนอยู่

เขาก็ยืนยืนพิงสะพานอยู่นี่

เขาไปยืนพิงอยู่ท่านี้

ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าเราดังพี่นึกออกป่ะครับ
คงรู้จักแต่ก็ไม่ได้แบบ

จนเขาส่งรูปมาแหละถึงจำได้ว่าแบบ

ว่าทำไมจิตสุดท้ายเขาอยู่กับผม

ถ้าผมไม่ไปเขาอาจจะโดดตั้งแต่สี่โมงแล้วก็ได้ อืม

หรือว่าเขาโดดเขาคงจะคิดว่าถ้าเกิดเขาโดด

ผมก็ถามคนที่ผมรู้จักอะว่าแบบไอ้ที่ผมนับถือกันอะ

ทำยังไงเขาถึงจะกลับไปที่เดิม

ก็ไปอะแล้วก็ บอกเขา อืม

เอาพานดอกบัวไปอะไรไปแล้วก็ลอยดอกบัวให้เขา

ตรงสะพานที่เขาโดนนั่นแหละ ตรงนั้นเลยเหรอตรงที่เราเห็นเขา
ครั้งสุดท้าย อ๋อข้างล่าง ใช่ไม่ตรงข้างล่าง ข้างบนข้างบน

อย่างที่บอกว่ามันเรื่องบังเอิญมันไม่มีอยู่จริงไง

อาร์ตทำไมต้องเป็นคนที่เขาชอบ

เมื่อไหร่ที่แบบ เมื่อไหร่ที่พี่มาสุราษฎร์มาหาหนูอีกนะ
มันก็เลยแบบ เออเขาคง

ก็หายไป
นี่คือเรื่องในตำนานที่ผมไม่อยากฟังจากปาก

กลัวทั้งคือคือ
มันเป็นเรื่องผีที่ สำหรับผมนะ
มันเป็นเรื่องผีที่ไม่มีความไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น

มีความจิตสุดท้าย

จิตสุดท้ายคนเราแม่งสำคัญ ใช่

ถ้าสำหรับผมมันคือโคนันในฉบับผีอะ

ทีนี้กลับไปเรื่องที่คุณอาร์ต

ก็คือเราผมเชื่อที่บอกว่าผมเชื่อเรื่อง
ของแต่ละคนเขาบอกต้นไม้ยังมีนางจะมีเทพต้นไม้ นู่นนี่นั่น ใช่
ผมก็เชื่อว่า คนต้องมีเทพรักษา แต่คนของผมแปลก
มาโดยบังเอิญ มาโดยบังเอิญ เช่น คนที่ผมเล่าให้ฟังว่า
ชอบขนุนกับกัญชา นั่นก็คือท้าวหิรัญพนาศูนย์
ท้าวฮิรันพนาศูนย์คือยักษ์ของรหก ที่อยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ผมไม่รู้จักนะต้องบอกว่าก่อนหน้าผมซื้อบ้านหลังนี้เจ็ดปี น้อย
ปีผมไม่รู้จักผมไม่รู้จักเท้าฮิลันพนาศูนย์ก่อนหน้านี้เลย
รู้จักแต่ทาเวสุวรรณที่เป็นยักษ์
พี่แจ๊คจะซื้อบ้านหนึ่งหลัง ใช้เวลาตัดสินใจเท่าไหร่
โอ้โห สิบล้าน ก็
เรื่องใหญ่ เป็นเดือนนะ ใช้เวลาตัดสินใจกี่วัน ผม

ตัดสินใจสองวันซื้อสองวัน และสองวันต่อมา อืม
บอกทุกคนอย่าเพิ่งเข้ามาขอนั่งสมาธิอยู่ในบ้าน
จังหวะที่นั่งอยู่อะได้ยินเสียงคนเดินรอบบ้านเลย ตึ้ง ตึ้ง ตึ้งตึ้งรอบบ้านเลย
ไม่รู้ใครอยู่ในบ้านผมตัวใหญ่มากเลย

ในจิตอันนี้ต้องบอกว่ามันคือโลกคู่ขนานระหว่างเรา

เขาก็เลยบอกว่าอะเดี๋ยวไปดูให้

ว่าไปดูให้แล้วนะไปอยู่ชั้นสองของบ้าน

ผมก็ใครอะอืม
อันนี้คือผู้หญิงที่ผมเล่าให้ฟังนะ

เป็นยักษ์ ชื่อท้าวฮิรันพนาศูนย์ อืม
แป๊บนึง ก็โทรหาแม่
แม่แม่รู้จักท้าวฮิรันพนาศูนย์ป่ะ

ใช่เพราะว่าแม่อาร์ตเกิดโรงพยาบาลวชิระ
วชิระมันใกล้พระมงกุฎนึกออกป่ะแล้วบ้านอาอยู่บางลำพู

ครับ เขาก็เดินข้ามมาผ่านพระมงกุฎเขาก็เข้าไปไหว้

ซึ่งที่บ้านแม่คือบ้านที่มหาชัยมีบ้านสามหลัง
มีบ้านอาร์ตที่ซื้อ ตึกทำน้ำพริก

ที่บ้านแม่เนี่ยมีเท้ารูปปั้นหิรัญพนาศูนย์รุ่นหนึ่ง อยู่ที่บ้าน จนตอนนี้ต้องมาไว้ที่บ้านอาร์ต อืม
แล้วเขาก็รอมานานมากแล้วเขารอที่บ้านหลังนี้นานมากแล้ว
ซึ่งก่อนนั้นต้องบอกอย่างนี้ว่าก่อนหน้าซื้อบ้านหลังนี้ซื้อที่เก็บไว้ประมาณร้อยตารางวา
มีคนขายล้านล้านกว่าบาทเอง อะก็ซื้อเงินสดไปแล้วก็มาซื้อจะปลูกบ้านจะปลูกบ้านขึ้นสามชั้นหรือสี่ชั้นเนี่ย อืม อืม
แล้วก็มาซื้อคอนโด ซื้อคอนโดเสร็จ สองสองสองขยักแล้วนะ ล้าน สี่ล้านละตอนนี้ประมาณสี่ล้านละอืม อืม
บ้านอีกสิบล้านปีนั้นสร้างบ้านสร้างหนี้สิบสี่ล้านนะ แต่งซื้อที่เงินสดคอนโดยังเป็นหนี้อยู่ อืม
เหลือล้านกว่าบาทปิดหนี้บ้านสิบล้านปิดแล้ว บ้านหลังเนี้ยเท่ากับปีนั้นน่ะอยู่ดีๆก็สร้างหนี้ขึ้นมาสิบสี่ล้าน อืม
แล้วอยู่ดีก็ตัดสินใจซื้อเฉย ก็ไม่เข้าใจว่ามันแบบเกิดอะไรขึ้น แล้วพออยู่บ้านหลังนี้ก็ถามว่าเจริญรุ่งเรืองไหม
ก็ใช่แต่ก็เป็นเพราะว่าโอเคถ้ามันคิดในเชิงวิทยาศาสตร์ ก็ทำงานหนักคือทำงานหนักมาก แต่มันก็เป็นเรื่องแปลก ที่ เขามารอไม่เคยรู้จัก
โทรหาแม่แม่ไปขอมาจากเขาเขาก็รออยู่ที่นี่
เพราะฉะนั้นคำว่าคนข้างในมันก็โยงกลับไปถึงอย่างที่บอกคือเรื่องบังเอิญไม่มีในโลก
กลับไปถึงน้องคนนั้นที่อยู่พูดถึงท่านนี้ขึ้นมาซึ่งน้อยคนที่จะรู้
แล้วก็เหมือนท่านส่งมาบอกว่าเฮ้ยรู้ไหมฉันเนี่ยชอบอะไร
ใช่ใช่อันนี้คือองค์องค์หนึ่ง คือก่อนหน้านี้จะมีอยู่กับผมประมาณ

ไม่ยักษ์สอง รอห้า ราชาคเนศ แล้วใครวะเจ้าแม่กาลี
แต่เจ้าแม่กาลีตอนนี้ไม่เห็นเลยไม่รู้ไปไหนไม่รู้
องค์เสด็จเตี่ย ตอนนี้ก็ไม่เห็นเลยไม่รู้สึกเลยไม่ รู้สึกเลยไม่รู้หายไปไหนอืม อืม
ตอนนี้รู้สึกที่ที่ผมรู้สึกอะมีสาม
ท้าวหิรัญพนาสูรไปแล้วเหลือท้าวเวส
ท้าเวทเนี่ย ท้าเวทได้มาโดยบังเอิญ ได้มาโดยบังเอิญ
มีอาจารย์คนหนึ่งชื่ออาจารย์อ้วน ถ้าพี่แจ็คนึกไม่ออกคือพระสังกระจาย
พระสังกระจายเลยพระสังกระจาย พระสังกระจายเลย อย่างนั้นเลย
คนอ้วนๆตัวตรงนี้สะดือลึกๆ ที่เขาเอาไปหยอดเหรียญถ้าคนนึกไม่ออกที่เขาไปหยอดเหรียญ
คนนี้ ของจริง คือมันต้องย้อนกลับไปเมื่อไหร่ที่ผมรู้สึกว่า จะเชื่อ ผมพิสูจน์เยอะ อืม อืม
คนอาจจะบอกเป็นมายากลก็ได้ ผมเคยเห็น ดอกบัวดอกประมาณขนาดนี้ เขากำอยู่อย่างเงี้ย อืม
แล้วก็สวด ดอกเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ เรื่องจริง หด อืม อืม
คนออกว่าเขาเปลี่ยนมายากลแล้วแต่จะคิด แต่ผมเห็นกับตาแล้วผมเชื่อ อืม อืม
สมมุติว่าพี่แจ๊คพี่แจ๊คกับผมไม่รู้จักกัน ครับ อ่าพี่แจ๊คพี่แจ๊คพาเพื่อนไปพี่แจ๊คไม่รู้จักผมนะ
แจ๊คพาเพื่อนไปผมพาเพื่อนไป มีสิทธิ์ไหมที่เพื่อนเพื่อนของเพื่อนจะรู้จักกันสองคน

เพื่อนสองคนนี้มีปัญหาครอบครัว ไอ้นี่มีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ธุรกิจหาอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
เขาบอกให้จับมืออย่างเงี้ย อยู่ดีๆไอ้เพื่อนสองคนคุยกับภาษาเดียวกัน ภาษาเดียวกัน เฮ้ย
เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะเข้าใจแล้ว

แล้วเพื่อนของเพื่อนว่าเฮ้ยเพื่อนอะ
พี่เอาเงี้ยภาษา คนคนมาพูดภาษาอังกฤษกับพี่ อะ เออ เออ เออ

คือถ้าเป็นคนของเขายังพอเข้าใจได้เขาเตรียมมาไง

นี่เพื่อนเพื่อนแม่งมาอีกต่างจังหวัดเลย อืม
พูดภาษาเทพสมัยนี้ที่เขามาล้อเลียนกันสมัยเนี้ย อ่า
สมมติพี่ปวดเข่าใช่ไหม อาจารย์อ้วนพี่

ทั้งทางที่ปากพูดอยู่คนไม่ได้อมเลือดไม่ได้เลย
นี่หาย เหมือนดูดออกมา

มันดูดออกมาแล้วคนนี้แต่ตอนนี้เขาเสียไปแล้ว
ของเข้าตัวไปทำอะไรผิดสักอย่างไม่รู้เสีย
เหมือนของเข้าตัวคนนี้ของจริงมีแต่เกิด
เป็นคนที่ให้ท้าเวสวรรณมา
ท้าวเวสเนี่ยก็คือที่ได้มาได้มาโดยบังเอิญ
ได้มาโดย ตอนเด็กรมสองเกเร เรียน
เรียนมัธยมระดับต้นๆของประเทศเลย
หนึ่งในจตุรมิตร หนึ่งในจตุร

ไปเล่นสเก็ตก็ได้ อ่าโอเคห้าสี่สามสองไปเล่น

ก็ไปเช้าแหละแต่ห้างมันเปิดสิบเอ็ดโมงนะสิบโมงสิบเอ็ดโมง

ตังค์พ่อไปเล่นบ้างอะไรบ้างสมัยก่อนแล้วก็เล่น

นั่งรถไฟกลับจากวงเวียนใหญ่เพื่อกลับมหาชัย

วันกลับมาจากโรงเรียนเขาก็มานี่เลย

ไปเล่นไอ้ที่เย็นๆมาสนุกไหม อืม

ทาเวทคงไม่รู้จักไอซ์สเก็ต

เขาบอกข้าแบบนี้ใครครับ ที่คอเองอะ

แงะดูคือท้าวเวสสุวรรณ
เขาจะอยู่กับเองไปจนตาย อืม
ก็เลยได้มา อืม

เขาคือจตุโลกบาลทั้งสี่

ความตายความเจ็บป่วยทรัพย์สินสี่อย่าง
แต่ของผมจะอยู่ในร่างของดูแลการเจ็บป่วย
ผมจะเห็นคนผมตาผมอะเวลาคนป่วยผมจะเห็น

ก็ไม่รู้อะมันเห็นเองบังคับไม่ได้
สมมุติเคยเห็นคนตาย เคยเห็นคนตาย อ่า
เพื่อนไปเที่ยวผับเดินขึ้นผับ
แล้วก็นั่งเที่ยวเที่ยวอยู่ก็หันไปเห็นปุ๊บ หน้า
หน้าดำอะหน้าดำเป็นเคยเห็นตุ๊กตา
ตุ๊กตา ตุ๊กตาหุ่นเสื้อผ้าป่ะ ที่เป็น อ่า
ที่เป็นไม่มีหูไม่มีตาเป็นหัวโล้นเป็นเหมือนแบบ
เก้งดำดำเก้งดำดำอะดำดำไม่มีหูไม่มีอะไรด้วยเป็นดำดำ
แล้วก็หันแล้วก็หันไปเห็นอีก
ก็กลับมาเป็นหน้าปกติ อืม เราก็แบบ
เห็นครั้งแรกตอนนั้นเห็นครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย

อุ้ย เร็วไป สิบห้านาทีจริงๆเรื่องจริงยังเที่ยวกันอยู่เลย
ยังเที่ยวกันอยู่เลยเพื่อนโทรบอกเฮ้ยไอ้นี่แม่งโดนยิงตายตรงน้ำผู้
กูเพิ่งเห็นมันไม่มีหน้า เฮียกูคืออะไรวะ
ผีเห็นผีเห็นแล้วแต่ไอ้เนี่ยประสบการณ์ใหม่
ประสบการณ์ใหม่ที่แบบ กูเพิ่งเห็นมันเอง และเห็นมันไม่มีหน้า
ครั้งสองก็คือ เมากันอยู่ เมาคนก็จะบอกอะมึงเมาแหละ เมา อืม
เมาก็หันไปนั่งนั่งพิงนั่งพิงตู้อยู่นะสี่ห้าคน
นั่งพิงตู้ก็เมา แล้วก็หันไปเห็นแล้วก็
ไม่มีหัวมีแค่เนี้ย ไม่มีหัว
ครั้งแรกอันนี้ครั้งสองมีประสบการณ์ขึ้นหน่อย
ตั้งสติแป๊บนึง แล้วก็หันไปเห็น
แม่งก็ยังไม่มีหัว เอาไงดีวะ
นึกถึงหนัง หนังเขาบอกให้ใส่หมวก
ให้เอาหมวกใส่ให้เอาหมวกใส่ ก็บอกไอ้เพื่อน
มึงไปหยิบหมวกมาดิ ก็ไม่มองหน้านี่นะ
มึงไปหยิบหมวกมาดิ เออเออไปหยิบมานะ
ก็ไปหยิบหมวกไม้ก็ใส่หมวกปั๊บผัวแม่งกลับมาปั๊บ

ยังไม่จบ เสร็จ อ่า
ก็โทรหาแม่ แม่
เห็นเพื่อนไม่มีหัวทำไง
มาหาอาจารย์สายเลยวัดบางไผ่เตี้ยตอนท่านเสียไปแล้ว
ตอนนั้นมรณภาพไปแล้วอาจารย์อาจารย์แบบตอนนั้น

เขาเก่งวิชาอาคมอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็มาทำพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตาย
ก็ถามแบบตอนนั้นผมชื่ออาทิออ่างทอทงสละอิอาทิ
มีหกคนในประเทศมั้งน่าจะเป็นหกคนในประเทศที่ชื่ออาทิตย์

แปลว่า ตัวอย่างนะแปลว่า ตัวอย่างอ่าอ่าอืม

เพราะว่าถ้าให้เปรียบเทียบ

คือคนมีพลัง
แต่เราแค่คนมีเซนต์ เขามีพลังใช่ไหมเขาเอาคนนี้ไม่ได้

เขาก็เลยต้องทำพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตาย

มันเป็นชื่อพระสุด ก็

สักปีกว่ามันก็ได้เข้าวงการ ก็ได้เข้าวงการ

แรกผมก็จะมีสองร่าง จะมีสองร่าง อืม
พระสุทธิ์จะเป็นคนใจเย็น แต่อาทิจะเป็นคนใจร้อน
ใจร้อนเลยอะพร้อมบวกตลอดเวลา
ประมาณนั้นจะมีสองร่างผมจะมีเหมือนคนสองร่างแล้วผมเป็นคนสองดวง
ผมเป็นคนสองดวงคือผมเกิดตีห้าห้าสิบห้า ของคืนที่จะข้ามไปวันพุธ ถ้าเป็น ครับ
ถ้าเป็นศัยศาสตร์ ผมจะเกิดคืนอังคาร
แต่ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ผมจะเกิดเช้าวันพุธ อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเป็นศัยศาสตร์ถ้าแสงแดดไม่โดนมือนั่นคือยังไม่ข้ามวัน อืม
นั่นแหละผมจะเป็นคนสองดวงก็คือคนอังคารกับพุธ
นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาของทำไมถึงรู้ว่า
ท้าเวทร่างดูแลชีวิตมนุษย์อยู่กับผมเจ็บคนเจ็บป่วยอะไร
ก็จะเห็นเวลาแบบเห็นด้วยเฮ้ย มึงเป็นตับปะเนี่ย ไปตรวจเถอะเป็น
อะไรอย่างเงี้ยแต่บังคับไม่ได้ พี่แจ๊ค อ่า เดี๋ยวมาเอง
พี่แอมแบบบอกดูกูเดี๋ยวกูป่วยแบบดูไม่ได้ว่ะกูยัง มันมาเอง มันมาเอง
พวกนี้มันคือเซนส์ที่เขาอยากให้เราเห็นหรือเราอยากจะช่วยใครเขาอยากให้ช่วยใคร
แต่มันเห็นไม่เห็นแป๊บเดียวนะมันจะเป็นภาพแบบถ้าคนนึกไม่ออกมันจะเหมือนแบบ

ก็จะมานั่งย้อนเหมือนเหมือนเราเห็นภาพสโลว์อะ
การรอคอยของเขาส่งผลอะไรกับเราบ้าง
เช่น เราเขาเข้ามาในตัวไหมหรือมีคนเห็นไหม
มี มีคนเคยเห็นว่ามีคนมีผู้ชายตัวใหญ่ๆสองคนตามอาร์ต
ครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นยักษ์สองสององค์นี้แหละ
น่าจะเป็นยักษ์สององค์นี่แหละ อาร์ตดวงอาร์ตแปลกนี่ดวงอาร์ตแปลก
ดวงอาร์ตถ้าเกิดเคยเคยดูโหนดวงอาร์ตจะกระจุกอยู่กระจุกเดียวเนี่ย
จะมีดวงเดียวที่แยกออกไปตรงเนี้ยดวงเดียว
เขาบอกอาร์ตคือคนฆ่าไม่ตาย อืม เมื่อไหร่ที่ดวงพวกนี้ตก
มันจะมีดวงหนึ่งหนุนขึ้นมาพอดวงนี้ตกเดี๋ยวอีกสามดวงจะอุ้มไว้
ปกติดวงเขาจะแยกแยกใช่ไหมเออเขาบอกคือดวงอาร์ตอะ คือดวงพระราชา
พระราชาหมายถึงว่าไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้แบบพระราชากษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นดวงพระราชาซึ่งฆ่าไม่ตาย อืม
หมายถึงว่าดวงเป็นดวงใหญ่ เป็นดวงดวงคนคือดวงใหญ่เลยอะ
แล้วก็จะมีแยกไปตึกติ๊งนึง เหมือนอาจจะแบบดวงเหนื่อยดวงอะไรอย่างเงี้ย
ติ้งนึงไม่ได้สบายอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
เขาก็เลยคิดก็ก็มีคนเคยดูให้ว่า พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะจะชอบมาอยู่กับอาร์ต
พออาร์ตอะย้อนกลับไปว่าคืออาร์ตอะคนเป็นคนบำเพ็ญเป็นคน สวดมนต์นั่งสมาธิ รู้ผิดชอบชั่วดี
ดวงอาร์ตเป็นดวงองคุลิมาน ดวงอาร์ตอะนะเป็นดวงองคุลิมานคือ
จะดีจะเลวไม่รู้ อยู่ที่ตัวมึงเองว่ามึงจะเลือกทางไหน
แล้วผมก็ย้อนกลับ ในชีวิตวัยรุ่น เออจริง เพื่อนผมมีมอไซค์ร้อยกว่าคันในกลุ่ม อืม
สมมุติมีร้อยสิบคน ร้อยคนไปขายยาไปข่มขืนผู้หญิงไปอะไรไม่รู้ผิดกฎหมายทั้งหมด
แต่มีอยู่สิบคนเนี่ยที่ไม่เอาผมจะเลือกอยู่สิบคน
วันนี้อยากไปแข่งรถหรืออยากไม่แข่ง แม่ไม่ให้ไปแต่ใจเราอยากไป
ก็รถคว่ำมากลับมา อืม เลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยน อยู่ที่ตัวเราเลยไม่มีใครสอนผมได้
เขาบอกเลยว่าไม่มีใครสอนผมได้ ดวงดวงผมอะนะคือคือคือผู้หญิงดวงอาร์ตไม่มีใครสอนอาร์ตได้ อาร์ตต้องรู้ด้วยตัวเองทั้งหมด
แล้วมันก็จริงพอย้อนกลับไปมันก็จริงอยู่ดีผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะเลิกเที่ยวได้
ยับ ไม่ไม่ไม่เคยภาพตัดนะกินเหล้าไม่เคยภาพตัดนะได้หมด
กินเป็นขวดก็ไม่ตัดมีสติขับรถกลับบ้านได้ทุกอย่าง
ชีวิตนี้เลิกปาร์ตี้ไม่ได้หรอกทุกวันนี้เลิกหมดเลย
ไม่ไม่ไม่อะไรเลยครับอืมไม่อะไรเลยก็ก็งงกับตัวเองเหมือนกัน
เออจริงทุกคนจะบอกว่ามึงเบาบ้างนะ กินนะแล้วผมก็เป็นคนเดียวที่
กินเยอะกว่าเพื่อนนะ อายุสิบเอ็ดยังได้ทรงเนี้ย ครับ ก็ถือว่า
เคถือว่า โอเค อืม อืม อืม นึกออกป่ะอายุสี่สิบเอ็ดจะได้ทรงเนี้ยเพื่อนแม่งไปกันหมดแล้วทั้งนั้นที่กินน้อยกว่าผมด้วยซ้ำ
นึกออกป่ะมันก็เลยผมก็เลยบอกโอเคดวงผมแม่งแบบอยู่ที่ตัวผมเองว่าผมจะเลือก
ไปทางไหน เป็นคนกำหนดเองล้วนๆเลย ครับ จริงๆอย่างที่บอกว่ามีเหลือ
เหลือสามคน คนนี้มัน คนนี้มันคนนี้สนุก มันเลยเหรอ
คนนี้สนุกเขาชื่อเขาชื่อราชาคเนธ ราชาคเนธ
พี่อาจจะไม่เคยรู้จักพี่รู้จักแต่พระ พระ พระพิฆเนศ พระ พระพิฆเนศ ครับ
พระอุเชนรู้จักไหม พระอุเชนเป็นเป็นเทพของพ่อท่านคล้ายวาจา รู้จัก
วาจาสิทธิ์ใช่ เมื่อ เมื่อสามเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ย
อยู่ดีๆราชาคเนศก็มาอยู่กับผม ราชาคเนศเนี่ย อยู่ดีๆเมื่อสองปีที่แล้วอะ
เขาก็หายไปจากผม หายไปแบบเหมือนเขาต้องไปจำศีลไปอะไรอย่างเงี้ย
ราชาคเนศเขาจะใครฟังอยู่อาจจะบอกว่าอยากให้เขามาอยู่เนี่ยเขาไม่ได้เขาเขา
ผมไม่ได้พูดพิเศษนะเขาจะเขาอยู่ของเขาเองอะผมก็ไม่รู้ว่าว่าทำไม
ผู้หญิงคนที่ผมนับถือเนี่ยเขาเคยบอกเมื่อสองปีแล้วว่าว่าราชาคเนศจะไม่อยู่กับผม
อืม เขาจะไปแต่ถ้าอยากให้อยู่กลับมาอยู่ อืม ให้ไปรับที่วัดสวนขันของพ่อท่านคล้าย
ที่นครศรีธรรมราช แต่ ต้องให้เจอพระอุเชนองค์จริงด้วยนะ อืมอืม
ถึงจะกลับมาอยู่ซึ่งพระอุเชนองค์จริงอะอยู่บนกุฏิพ่อท่านคล้าย
ซึ่งคนไหว้ยากมาก อยู่ดีๆวันหนึ่งเมื่อสักสามเดือนที่แล้ว เข้าไปยากมากใช่
อืม สามเดือนที่แล้ว อืม มีคนเอ่อจ้างผม อืม
แต่ผมลืมเรื่องลืมเรื่องกลับมาอยู่นะลืมลืมลืมเรื่องนี้ที่นี่ก่อนนะ
ขนลุกแล้วนะเนี่ย อ่า ลืมลืมเรื่องเรื่องที่บอกว่าให้กลับไปรับก่อนนะ
มีคนบอกว่า จ้างผมไปวางศิลาฤกษ์พระอุเชน
พระอุเชนเขาจะทำ พระอุเชนอุทยานพระอุเชน
ใหญ่เลยเป็นเหมือนอารมณ์แบบอนุสาวรีย์บ้านเราอะ พระอุเชนคือใครวะ อืม
ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักพระวิเชียรคืออะไร
ไม่รู้จัก จนไปถึงตรงนั้นแล้วอะถึงที่งานแล้วอะ เขาดูก็
จะสร้างพิพิธภัณฑ์อันนี้จริงเหรอก็ยังไม่รู้จักพระวิเชียรคือใคร
ไม่รู้จัก ก็ขึ้นไปไหว้ จ้างผมไปด้วยนะประมาณตอน ห้าหกหมื่นบาทมั้ง
จ้างไปวางศิลาฤกษ์อะ จ้างไปทำไมอะผมก็ยังไม่เข้าใจ
ขึ้นเสาเอก เสาเอก เออ ก็ใช่ไงก็จ้างผมไปทำไมเขาก็วางกันเองดิ
ผมไม่ได้เป็นเจ้าพิธีก็วางกันเองดิแล้วเขาก็ไม่ได้ลงข่าวผมด้วยนะ
อยู่ดีก็จ้างผมไป แล้วเป็นเป็นดาราคนเดียวด้วย
ที่ไป แล้วเขาก็ตื้อผมมาสองรอบแล้ว ไม่ไปจนจนจนจนรอบสองเนี่ย อืม
ไปถึงไปแบบเอาไปก็ได้ว่างก็หาตังค์ใช้ห้าหกหมื่นเล่นอะไรอย่างเงี้ย
สนุก ก็ไปไหว้เสด็จพ่อท่านคล้ายไปไหว้พระอุเชน
ก็จะไปไหว้พระอุยพระอุเชนอายุพันหกร้อยปีนู่นนี่นั่นนะ
ผมจะได้ลูกอมลูกอมพ่อท่านคล้ายมาเลย
หลานเขาให้มาลูกอมพ่อท่านขายกลับมา ก็กลับไปบริจาคเลือด
มาบริจาคเลือด แล้วก็ส่งคลิปบริจาคเลือดที่สภากาชาดตัด

เขาตัดดีผมก็เลยส่งให้ผู้หญิงคนนี้ดู อืม
เขาก็รีบโทรหาผมเลย ทำไมราชากลับมาอยู่แล้ว อ่า

ก็ราชาคเนธไง อืม

ก็จำไม่ได้เหรอว่าเขาเล่าให้ฟังว่าจำไม่ได้เหรอว่าเขาทักว่าเขาจะไม่อยู่มาสองปีแล้ว
ให้อาร์ตไปรับเขาอืม

ก็ไปไหว้พ่อท่านคล้ายกับพระอุเชน อ๋อ อืม

ผมว่ารับอะไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็จำไม่ได้เหรอว่าเมื่อสองปีที่แล้วเคยบอกแล้วว่าพระราชาจะกลับไปอยู่ อืม
ราชาคเนศจะกลับจะกลับไปอยู่ที่นคร ครับ
จะกลับไปอยู่กับกับกับพระอุเชนกับพ่อท่านคล้าย อืม

ว่าหน้าอาร์ตเหมือนช้างจริงป่ะ อืม
แบบ เกี่ยวอะไรอะ
ก็วันนั้นแหละวันที่อาร์ตป่วยอะ อืม
คือวันที่เขาชวนอาร์ตแต่อาร์ตต้องออกกอง อืม

แต่ว่าอาร์ตต้องออกกอง
ดูดิเขาทำให้ผมออกกองจมูกบวมอะ อืมอืม
ไม่ให้ทำงานให้อยู่โรงพยาบาลด้านหน้าผมเหมือนช้างอะ อืม
หน้าพอกลับไปดูแบบ เออว่ะ หน้าทั้งหน้าไม่บวมเลยนะ อืม

วมแต่ตรงเนี้ยหน้าเป็นแบบหน้าเป็นคุดอะหน้าแบบคุดเป็นปะตรงเนี้ย
แล้วอยู่ดีสองสามวันก็หายเอง
ยาก็หายเอง ก็กลับมาเสร็จ ราชาคเนศเนี่ย แปลก
พอเขากลับมาอยู่อะ เขาเหมือน คุณอาลีอะเขาเป็นคนรักรัก
ราชาคเนธมาก รักเลยเขาบอกเขาบอกราชาหล่อ
ราชาหล่อราชาจริงๆคือไม่ได้บอกอย่าเพิ่งหมั่นไส้นะ อืม
เขาบอกราชาหน้าเหมือนอาร์ต เขาจะเป็นผมแบบผมอย่างเงี้ย
และอีผมทรงเนี้ย อีผมทรงปอยเนี่ยอีผมทรงปอยหวาน
ทำไม่ได้ แต่พอกลับจากวัดเนี่ย อืม
เอาเจลรูปเสยขึ้นไปอีตรงเนี้ยตกลงมาเอง
ตึ้งแล้วก็แบบ ที่กูพยายามหนีบอยู่สองปีคืออะไรวะ อืม
พยายามทำอยู่สองปีอีปอยหวานเนี่ย
เราเห็นเกาหลีทำเราก็อยากทำ ทำยังไงก็ทำไม่ได้ทำยังไงแม่งก็ไม่ไม่ อืมอืม
อีตรงนี้แบนมั้งอะไรบ้างวันนั้นเอาเอาแว็กรูปหรือเจลรูปมาแล้วปึ้ง
ไอ้ตัวเนี้ยแม่งก็หล่นลงมาเองแล้วก็แบบ เอ้า ทำง่ายแค่นี้เองเหรออืม
เขาบอกใช่ราชาคเนศอะชอบทำผมทรงนี้ แล้วมันก็แปลกคือผมอะ นี่คือหน้าไม่ได้แต่งนะ อืม
หน้าไม่ได้แต่งอะไรหน้าคือหน้าสดมากเลยนะ ราชาคเนศผมก็บอกก่อน
ก่อนที่ผมจะจะส่งคลิป ส่งคลิปให้ ให้คุณคุณอารีดูอะ ผมยังบอกกับที่บ้านเลยผมคุยกับที่บ้าน
เราก็ดูนั่งดูโทรศัพท์อย่างเงี้ยนะ แม่ หน้าแปลกว่ะ

อาร์ตไม่คุ้นหน้าตัวเองนะ มันเหมือนมันเข้าที่ไปหมดเลยอะ
มันเข้าที่เข้ารอยเข้าผิวหน้าอยู่ดีก็ใส
อยู่ดีก็แบบคืออะไรวะ เกิดอะไรขึ้น
ยังบอกเขาอยู่แบบอะไม่คุ้นหน้าตัวเอง
ทั้งนั้นที่หน้าเราเห็นทุกวันพี่แจ๊คต้องคุ้นหน้าตัวเองถูกป่ะ
แต่พอไปไหว้พระวิเชนกลับมา อันนั่งมองกระจกหน้าตัวเองอะ
ใครวะ เออเออ เออ ใครอะ ไม่คุ้นอยู่ดีๆจมูกก็เข้าอืม

แล้วอยู่ดีกลับมา ก็ขายหมูกรอบ
อยู่หน้าเตาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ผิวหน้าผมยังเป็นอยู่อย่างเงี้ยพี่ลองคิดดูดิ อืม
มันก็แปลกมันก็แปลกแล้วอยู่ดีแบบ
เอาไปทำบุญล้างป่าช้ามาก็อาจจะมีผลนะมีบุญกุศลนู่นนี่นั่น

ขายหมูกรอบ ได้พรีเซนเตอร์สองสามตัว
กูอยู่มาตั้งนานกูไม่เห็นได้กูได้พรีเซนเตอร์สองตัว
เนี่ยมาอยู่ดีก็ได้รวบเป็นห้าตัวอย่างนี้

เนี่ยก็คือก็คือบอกว่าคนข้างในแต่ผมก็บอกว่า

อยู่แล้วทำให้ผมมีสง่ามีบารมีนะ

อย่าทำให้ผมต้องเสียใจ

นั่งนั่งสมาธินั่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะจะแผ่ให้เทพยดาที่คุ้มครองตัวเรา

ให้พ่อแม่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้าน

ตัวผมจะได้วิ่งไปไกลคิดง่ายแค่นี้เลย
คนที่สามมันจริงคือจะบอกว่าที่ที่อาร์ตเล่ามาครับ
ผมเป็นคนที่นับถือพระพิคเนต ครับ เราไปที่เดียวกันมา
ผมไปวางศิลาเลิกไปงานวันวางศิลาเลิก
วันแรกของการ อ๋อแสดงพี่ไปวันแรกผมไปวันสอง ใช่ ใช่ วางเสาเอก ขึ้นเสาเอก
ผมว่าไปวันแรกวันที่มีพรามไปทำพิธี
อันนี้ก็มีพราม ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ขึ้นเสาเอก
แล้วทุกวันนี้ ผมก็ยัง ประชาสัมพันธ์ในการสร้างอุทยานแห่งนี้
ซึ่งคืบหน้าไปเยอะแล้วเขาอยากให้เสร็จภายในปีนี้
ผมก็ตั้งใจว่าเฮ้ยภายในปีนี้ต้องเสร็จ
เพราะฉะนั้นเรื่องของ นั่นแสดงว่าที่เดียวกัน
ที่เดียวกันไปที่ที่นั่นมาขึ้นไปบนกุฏิมา
เข้าไปในห้องเก็บพระอุเชน ที่เดียวกันก็ถึงบอก ขนลุกไงนั่นแหละนั่นแหละเดียวเดียวที่เดียวกัน ที่เดียวกัน

อยู่ในพระอุเชนอยู่ในกรอบ
อยู่ในตู้กระจก อ่าแล้วก็ไป
แล้วก็ไปอยู่ที่ ตั่งของ คล้าย เตียงของพ่อท่านคล้าย

ไปมาที่เดียวกันและคนเชิญคือคนคนเดียวกัน
ดูดิ เนี่ย อะไรก็ไม่รู้เห็นป่ะดูดิ

ถึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก
มันเป็นสิ่งที่ถูกลิขิตไว้สิ่งที่เขียนไว้หมดแล้ว
นั่นคือคนที่อยู่ข้างใน
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ

พูดถึงเรื่องการล้างป่าช้าคนปกติ

เขาจะมีโอกาสนานไปที
ไม่ได้ไปทุกทริปไม่ได้ไปทุกครั้งครับ

ไปเรื่องกุศลผู้ชายอะไรใหญ่สุด

ผู้ชายบวชให้พ่อแม่ อืม ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ อ่าหนึ่งทำแล้ว สอง

สร้างชีวิตของเราเองมีครอบครัว กรรมฐาน กรรมฐาน

สี่ อืม สี่ก็คืออันนี้แล้ว

เกิด ห้าก็คือทำบุญพวกโลงศพนู่นนี่นั่น สามข้อผมทำหมดแล้ว อืม อืม
สี่ผมก็ทำให้ครบแค่นั้นเอง ทำให้ครบโดยที่เราไม่เดือดร้อน
โดยที่เราไม่เดือดร้อนเลย เอ่อบุญกุศลของ บริจาคโลงศพ ครับ
ใครเคยทำรู้อยู่แล้วว่าแรงมาก ผมชอบไปนั่งเลยที่แยกมิราเคิลอืมอืม
ที่กาญจนบุรีผมอยู่สมุทรสาคร
ว่างผมขับรถไปแล้วไปบริจาคที่สิบโรงสิบห้าโรง
ที่เดียวผมอะเพิ่งบริจาคไปห้าสิบโลง ที่ การ ใช่ผม ก็ไป ใช่
ผมไปประจำผมไปทีสิบโรงสิบห้าโรงผมไปประจำ ผมชอบผมชอบ
ใช่ผมชอบผมว่าเขาใครใครไม่เคยไปลองไปดูนะฮะ
เขาจะชวนเขาจะเขาจะนำสวดเราตั้งแต่สวดพระ
สวดเจ้าแม่กวนอิมมาเผาเป็นพิธีแล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียง
แล้วก็แล้วแต่จะไปไหว้ ท่าน ท่านขุนอะไรสักอย่างที่อยู่
นั้นอะไรอย่างเงี้ย บุญกุศลแรง แรงมากเมื่อไหร่ที่ผมไปตรงนั้นนะ
กลับมาต้องได้ละครดีกลับมาต้องมีโชคมีลาบทุกครั้ง
แต่แต่บอกก่อนนะอย่าทำเพื่อ หวังอย่าทำเพื่อหวังผล
อย่าทำให้อย่าทำให้บุญเป็นธุรกิจอืม
เมื่อไหร่ที่เราไปทำบุญแล้วเป็นธุรกิจนั้นเราจะไม่ได้บุญ ใช่
ผมไปผมไปฟรีเลยแค่แบบเออผมได้อีเวนต์มาแสนนึง
สมมุติผมได้ยินว่าผมจะแบ่งไปทำบุญหมื่นนึง อืม
ห้าพันแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ผมจะทำ ครับ การล้างป่าช้าคือการที่แบบ
ถ้าเปรียบให้เป็นวิทยาศาสตร์เห็นง่าย เหมือนเขากำลังจมน้ำอะ
เหมือนอยู่ในสระน้ำแล้วแม่งไปทางนี้ไปทางนี้ก็จราเข้ไปทางนี้ก็เจองู
ไปทางนี้แม่งก็น้ำตกไปทางนี้ก็อะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีมีเคนไปหยิบเขาขึ้นมา
แล้วก็มาวางเขาอยู่บนพื้นอะ เขาไม่รู้เขาจะไปไหนอะ อืม อืม
กำลังโว้งเว้งไม่รู้กี่ปีกี่ชาติเราก็ไม่รู้ นั่นคือสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่ทำ อืม
แล้วก็อยากทำคือ อิ่มใจที่สุด ไม่ได้แบบ เออเขาได้ไปเกิด
มัน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ผมเล่ามา อืม
ที่สำคัญที่สุดคือจิตเรา จิตจิตเราไวที่สุดในโลก
ที่ทำไมถึงทำไมถึงบอกว่าจิตเราไวที่สุดในโลก เห็นหอไอเฟลยัง อืม
หอไอเฟลเห็นหอไอเฟลยัง เห็นตึกฟูจิเออเห็นภูเขาฟูจิยัง
เร็วไหม แวบเดียวไม่ถึงวิเราเห็นทุกอย่างนั้นคือ
จิตเราไวสุดเหมือนตอนนั่งสมาธิที่เขาบอกว่านั่นแหละคือจิต
จิตสำคัญคือถ้าจิตเราไปแบบช่วยเขาไปเกิดนั่นคืออิ่ม
แค่นั้นเองมีแค่นี้เลยการทำบุญของผม
ไม่ว่าการทำอะไรก็ได้ดูแลพ่อแม่ล้างป่าช้าคนข้างในผม
หรือการที่จะแบบบังคับจิตใจตัวเอง จิตสำคัญที่สุด
ถ้าจิตเราสำคัญที่จิตเราแข็งแรงอะ ผมไปนั่งฟังพระสวดมา
ฟังนางผมผมจะชอบฟังบทนี้มากเลย ครับ
พุทธวจนะของของท่านอาจารย์ปราโมทที่พูดไว้
จิตเราจะเหมือนเสาต้นหนึ่งที่มีเสาผูก อืม
หมา แมวจระเข้นกลิง พอปล่อยปั๊บมันจะวิ่ง อืม
วิ่ง หมาก็จะไปหมาก็จะไปวัดแมวก็จะไปนี่
จระเข้ก็จะลงน้ำนกก็จะบินขึ้นฟ้าลิงก็จะเข้าป่า
ถ้าจิตเราไม่แข็งแรงจิตเราไปอย่างเงี้ย อืมอืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จิตเราแม่งตอกเสาเข็มแข็งแรงปั้ง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
เดี๋ยวทุกอย่างจะมานอนกองเลยเดี๋ยวกูเหนื่อยแล้วกูไม่อยากไปละ
นั่นคือจิตเรา ทุกอย่างตอนนี้ผมฝึกให้ให้เจ๋วเราแข็งแรง
มีบ้างตอนนี้สั่นคลอนบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เหวี่ยงไม่ไม่อย่างนี้
นิดหน่อย โยกไปตามแรงลมบ้าง นั่นคือสิ่งที่สำคัญ อืม อืม
บุญกุศลก็เชื่ออย่าง เชื่อเชื่อเรื่องบุญกุศลอย่าง
มีคำนึง ผู้หญิงคนที่บอกเราถือนั่นแหละบอก อืม
เรามาสว่าง เรามาอย่างสว่าง เราก็ต้องกลับแบบสว่าง อืม
บุญ จะคอยเปิดทางสว่างให้เรา อืม
แต่กรรม จะคอยปิดไฟทางให้เรา แค่ อืม
นั้นเองผมก็เลยทำ เป็นเพราะสิ่งที่ที่เราทำมา
ก็ไม่รู้ผมว่าผมรู้สึกว่ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้
แต่ต้องทำในความไม่งมงายนะครับต้องบอกอย่างนี้นะ ทำบุญ
ที่ใครมาถึงคุณทำบุญล้านหนึ่งคุณจะได้บุญเยอะโดนหลอกแล้ว น่าโดนหลอกแล้ว
ทำบุญถ้าคุณมีเงินสิบบาทคุณทำบุญสิบบาทนะ
คุณเป็นทุกข์นะครับพระพุทธเจ้าบอกเลยว่าทำบุญ
แล้วคุณต้องไม่เป็นทุกข์แต่ถ้าคุณทำมีสิบบาท
แล้วคุณทำหนึ่งบาทอีกเก้าบาทเก็บไว้กินดูแลนู่นนี่นี่
นั่นคือคุณได้บุญ อืม นี่ คือ มันก็ ก็ ก็ ก็ใช่
เพราะว่าเรื่องของของการทำบุญอันนี้สำคัญมากเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรา
ทำบุญเพื่อที่จะหวังผลเห็นเขาเป็นแบบเนี้ย โอ้ยเขาทำ ธุรกิจ
เขาทำบุญมาแล้วโอ้โหทุกวันเขามีนู่นนี่นั่น
กลายว่าเราไปทำเหมือนเขาเพื่อที่ต้องการจะเป็นเหมือนเขา ใช่
อย่าไปทำ ธุรกิจบุญคืออย่าทำบุญเป็นธุรกิจ อืม
ทำบุญจากใจ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลย อืม ครับ
พระพุทธเจ้าบอกว่าบุญที่บุญที่แรงที่สุดคือสมาธินิ่ง เท่างูแลบลิ้น
อืม แป๊บ ได้บุญแล้ว อืมได้บุญแล้ว แล้วผมก็ไม่เชื่อด้วยว่าการนั่งสมาธิได้บุญ
อืมตัวผมไม่เชื่อครับแต่เชื่อว่าได้สติอืมคือการได้สติ สมาธิไม่ใช่การได้บุญใช่
ไม่ใช่ได้สติไม่ใช่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบโอ้ยกูจะเป็นบำเพ็ญเพียรไม่ใช่
ทำให้จิตเรานิ่ง แต่พอมีสติเราจะมีแรงคิดอย่างอื่นแล้วทำให้เราต่อยอดได้เยอะ อืม
แค่นั้นเอง คุยกับคนนี้นะเอาถือว่าเป็นแขกรับเชิญที่คุยนานที่สุดใน สถานีผีดุแล้ว จริง เหรอ จริงเหรอ
แต่เขามีความคิดที่แบบเออจากคนที่เป็นโทษนะฮะแบดบอยอะ
ชีวิตแบบโอ้โห มุทะลุดุดันจนทุกวันนี้เขาเดินทางสายเนี้ย
แล้วก็ได้ความคิดดีได้แรงบันดาลใจดีไปถึงคนอื่นที่ดูอยู่
เพราะฉะนั้นเราก็ยังย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเรื่องของการทำบุญอะไรพวกนี้
อย่าหวังผลใช่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคุณเห็นเขาทำมูทำบุญหวังผลนู่นนี่นั่น
เกิดมันไม่ได้ผลสำเร็จขึ้นมา เออมันจะเป็นบาปกับตัวเราเองเปล่า คุณจะไม่นับถือเขา
คุณจะมี ก็บอกไงการดูหมิ่นพระพุทธเจ้าการรู้เป็นบาปหมดทุกอย่าง อืม
เพราะคุณ มีกิเลสเนี่ยคุณเอา กิเลสเป็นที่ตั้ง กายวาจาใจ ก็อันนี้เอออันนี้คำนี้ดีเชื่อไหมว่าผมเคยตอนผมบวชนะ อืม
ตอนผมบวชตอนผมบวชอะผมเคยถอดจิตได้ครั้งหนึ่ง อืม ผมเคยถอดจิตได้ครั้งหนึ่ง อืม
ถอดจิตจริงๆเลยนะนั่งสมาธิอยู่แล้วก็แบบ ผมเป็นคนชอบนั่งสมาธิประมาณสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีอยู่แล้ว อืม
ไม่มีกิเลสใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวจะนั่งอยากนั่งแค่อยากนั่งนั่งตอนบวชอะนั่ง แล้วอยู่ดีจิตก็ไปโผล่ที่บ้าน อืม
เหมือนอารมณ์เห็นแม่ เฮ้ย เห็นหมดเลยนะว่าตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้มีของวางอยู่มีคนนอนอยู่ตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้ เราก็แบบ ตกใจอะ
นิดนึงก็ลืมตาอ้าวอยู่อยู่ที่อยู่ที่กุฏิ ก็ อ๋อไม่ใช่ อืม
ตอนนั้นนอนสมาธิตอนนั้นเหมือนนอนสมาธิหลวงพ่อบอกว่า เอ่ออะไรสักอย่างไม่รู้
ก็เหมือนแบบนั่งสมาธิเสร็จแล้วแล้วก็มามามาต่อมาพุทโธต่อที่ที่
ที่จำที่จำวัดพุทโธพุทโธแล้วก็เหมือนอารมณ์แบบเหมือนหลับอะ
เหมือนเหมือนหลับไปหรืออะไรก็ไม่รู้ผมก็บอกไม่ถูกตอนนั้นก็บอกไม่ถูกว่าหลับหรืออะไรก็ไม่รู้
ผมก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ตื่นมาก็เหมือนอยู่บนที่นอนแล้วก็แบบ ที่บ้านก็ส่งถาม
เพราะมันจะมีมีหลานผมคนหนึ่งนอนด้วย ตอนตีสองพี่อาร์ตทำอะไรอะ อืม
ไม่หลวงพี่หลับ เหรอ อืม เขาเห็นเหมือนหลวงพี่มาวัด เอ้ย อืม
มาที่บ้าน ครับ ซึ่งแม่งเหมือนกัน อืมเรา เราเห็นที่บ้านที่บ้านก็เห็นเรา
อ่า เราก็เลยบอกใช่เมื่อคืนอาตมาเหมือนไปที่บ้านมา อืม
ซึ่งเขาก็เห็นเราเป็นตัวเรืองแสงอะเหมือนตัวเรืองแสงอะไปยืนอยู่
แล้วก็มองแต่พูดอะไรไม่ได้นะเหมือนไปยืนมองแล้วก็แบบ
แล้วก็เหมือนแล้วก็หายไป อืม แล้วหลังจากนั้นอะ อยากทำอีก อืม
แม่งมีกิเลสแล้วไงอยาก ทำอีกก็ พยายาม ไม่ได้ละใช้ครั้งเดียว อืม อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละไม่ได้ละ ไม่ได้พวกนี้อย่าเอากิเลสเป็นที่ตั้งเออนะฮะ
วันนี้เราคุยกันเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลล้วนครับคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูแล้วก็ใช้ดุลยพินิษฐ์ของตัวเองในการฟังในการตัดสินเรื่องที่คุณอาร์ตเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ไม่บอกให้เชื่อไม่บอกให้เชื่อใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลเลยครับไม่บอกให้เชื่อแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องที่ผมเล่าเป็นเรื่องจริงด้วยไม่บอกไม่บังคับให้เชื่อไม่บังคับให้เชื่อเลย
ถูกนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราใช้เวลามาพอสมควรแล้วก่อนจากกันฝากซะหน่อยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
แล้วก็ตอนนี้มี เดี๋ยวปลายเดือนกรกฎาเนี่ยครับเปิดละครสองเรื่องครับเปิดละครสองเรื่องช่องวันเรื่องหนึ่งโมโนเรื่องหนึ่ง
ก็น่าจะได้เล่นเรื่องนี้ก็ถ้าเกิดถ้าได้เรื่องนี้ก็น่าจะโกอินเตอร์ไปอเมริกา นิดหน่อย ครับผม อืม อืม
แล้วก็มีคุณชายหมูกรอบครับตอนนี้มีคุณชายหมูกรอบด้วยครับก็ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนเลย
ตอนนี้ก็มีธุรกิจอยู่ประมาณสองสามอย่าง ก็คือตอนนี้ทำรถมือสองด้วย ทำรถมือสองด้วยทำทะเบียนด้วย อืม
ขายทะเบียนสวยอะไรเงี้ยครับก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นธุรกิจที่แบบนานๆทำที
แต่ตอนนี้กำลังจะเปิดเป็นอาหารเสริมอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นลดน้ำหนักลดความอ้วน
ใครที่กินหมูกรอบอยู่ตอนนี้นะ ในน้ำจิ้มอะ ผมใส่หมูใส่สูตรหมูกรอบไปใส่สูตรลดความอ้วนไป
แต่เดี๋ยวจะบอกเร็วนี้ว่ามันคืออะไร
เนี่ย ไปให้สุด อาร์ตไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ครับที่จะติดต่อมาทั้งตอนนี้และอนาคต
ไปให้สุดไปให้สุดทางแล้ว สร้างแรงบันดาลใจดีให้กับคนที่ดูคนที่ตามอาร์ตอยู่
วันนี้สถานีผีดุขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยียนนะครับขอบพระคุณมากนะครับ

ฝากไปถึงคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญประสบการณ์ลี้ลับ
แล้ววันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่ม
จะได้ไม่พลาดรายการดีอย่างสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
และวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันวันศุกร์หน้า
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีนะครับขอบพระคุณนะครับ